คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้

เรื่องลี้ลับจากคนเห็นผี
โดยแจ็ควัชรพลฝึกใจดี

ประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญไปพร้อมๆกันฝากไปถึงคุณผู้ชม
สำหรับท่านไหนที่อยากจะมาร่วมรายการของเราฝากเรื่องราวของคุณมาที่ โกสเตชัน ดอท ไทยรัฐ แอท จีเมล ดอท คอม
ทางทีมงานของเราก็จะมีการคัดเลือก
แล้วก็เชิญคุณผู้ชมนั้นมาเล่าในสถานีผีดุของเราครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญนั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
นักเล่าท่านนี้เขาจะมีวิธีการเล่าที่ดุดันและที่สำคัญ
แต่ละเรื่องที่นักเล่าท่านนี้นำมาเล่าให้พวกเราได้ฟังกัน
ไม่ว่าจะเป็นในภาคของออนไลน์ที่โทรศัพท์มาเล่าเรื่อง
หรือจะเป็นในสถานีผีดุของเรา
มักจะมีอุปกรณ์มาเพิ่มเติมเรื่องเล่านั้นด้วยครับ
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อย

จะต้องมีอะไรบางสิ่งบางอย่าง มาประดับประดา

เพราะว่าเรื่องที่ครูทรเล่าส่วนมากจะมาจากสิ่งเหล่านี้

ก็คือเหล่าบรรดาที่เกี่ยวข้องกับนาตสิน

แต่เรื่องที่ครูทรจะมาเล่าในวันนี้
เป็นเหตุการณ์ที่ย้อนกลับไปสมัยที่ครูทรยังเรียนอยู่

นะครับมาพร้อมกับชื่อเรื่องบ้านเช่าหลัง แรก หลังแรก

เกี่ยวข้องอะไรกับหุ่นสองท่านนี้ก็ไม่รู้

คือย้อนไปเมื่อช่วงที่ผมเรียนปวสอ

ทีนี้การเรียนครูเนี่ยมันจะเรียนด้วยกันทั้งหมดสี่ปีพี่แจ๊ค
แต่ทีนี้ด้วยความที่ว่าเราไม่รู้ว่าที่โรงเรียนที่ผมเรียนอยู่เนี่ย

ส่วนอีกสองปีเนี่ยเราต้องไปหาใส่ครูที่อื่นเรียน

ทีนี้ผมก็รู้ตัวแล้วว่าเราไปสายศิลปินไม่ได้แล้ว

แล้วก็มันมีเนื้อหาวิชาที่ค่อนข้างยาก

ใครจะเบนเข็มไปเรียนสายครูบ้าง
เพื่อนในห้องก็ยกมือเฮ้ยกูไปกูไปกูไปอย่างนี้ประมาณสิบกว่าคน
เราก็เลยตกลงกันว่าเดี๋ยวเราจะไปสมัครสอบสายครูกันแถวปฐุมธานี
เป็นมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยหนึ่งที่เขาเปิดสายครูศิลปะโดยตรง
ทีนี้พอถึงวันที่นัดแนะกันไปสอบกันพี่แจ๊ค
พอไปถึงที่มหาลัยสรุปก็คือมีไปกันแค่สามคน
ก็คือมีผมกับมีเพื่อนผู้หญิงอีกสองคน
ทีนี้ก็เลยถามว่าอ้าวแล้วเพื่อนที่เหลือไปไหน

ผมบอกเออถ้างั้นมันอยากเป็นศิลปินก็ช่างมัน
ผมกับเพื่อนอีกสองคนก็เลยตัดสินใจเข้าไปสอบ
พอเข้าไปสอบเสร็จก็คือผ่าน
แล้วก็ได้เข้าเรียนสายครู
ทีนี้ปัญหาที่ตามมาเนี่ยพี่แจ๊คมันไม่ใช่ปัญหาว่าเราจะเรียนได้หรือไม่ได้

เพราะว่าณปัจจุบันที่ที่ผมเรียนอยู่เพาะช่างเนี่ย
ผมอยู่แถวบังแคร์

ทีนี้เวลาเราจะไปเรียนแถวปฐุมเนี่ย

เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเราหาเป็นบ้านเช่าดีไหม
เอาไปบ้านเช่าสักหลังนึงแล้วเราอยู่ด้วยกันเพราะว่า

เดี๋ยวเราเดินหาบ้านเช่าที่ราคาไม่แพงมาก
เอาราคาประมาณที่เราสามคนพอหารเฉลี่ยกันได้

แล้วยุคนั้นบ้านเช่าแถบ
ผมเรียกว่าเป็นแถบชานเมืองก็แล้วกัน

โอ้โห ครับ
ทีนี้ผมก็เริ่มเดินตั้งแต่

คือซอยนี้จะเป็นซอยที่เขาทำ
ธุรกิจเกี่ยวกับนักศึกษาโดยตรง

หรือไม่ก็เป็นร้านพวกชาบูพวกอะไรเนี่ย

ตั้งแต่ต้นซอยจนถึงท้ายซอยพี่แจ๊ค

ถ้างั้นเดี๋ยวกูพาไปอยู่วัดไหม

งั้นเดี๋ยวระหว่างที่เดินหา

ตาผมก็เหลือไปมองเห็นป้ายป้ายหนึ่ง

แล้วก็มีเขียนข้อความว่า

แล้วก็มีเบอร์เจ้าของบ้านติดอยู่ด้านใต้

ด้านในซอยซึ่งเป็นซอยที่
ออกจากเข้าจากถนนใหญ่ไปอีก

ซึ่งมันไม่สมควรที่จะมีบ้านอยู่ตรงนั้นนะพี่แจ๊ค

ก็เดินตามเข้าไปตอกซอยเล็กนั่นพี่แจ๊ค

ลักษณะเป็นบ้านเนี่ยคือเหมือนกันทุกอย่างเลย

บ้านหลังใหญ่พอสมควร
แล้วบ้านหลังที่ว่างก็คือบ้านหลังแรก

ผมก็เลยแบบเฮ้ยตรงนี้ location ดี
เพราะว่าถ้าเป็นนักศึกษาเอกอื่น

เพราะว่าดูจากโลเคชั่นบ้าน
คือหน้าบ้านเนี่ยจะมีต้นชมพู่อยู่

มันแบบมันมันลกไว้ต้นไม้อะ
แต่แตกต่างกับอีกหกหลังที่ติดกันอยู่

แต่หลังแรกเนี่ยมันอึมคึม
แล้วก็จะมีซุ้มโค้งเป็นลักษณะคล้าย

แล้วจะมีปลูกต้นกระดังงาไว้
ดอกกระดังงาเนี่ยก็จะเหลืองเต็มไปหมดเลย

ซุ้มคือประตูซุ้มหน้าบ้านทางเข้าบ้าน

เป็นเหล็กดาดซูมโค้งเข้าไปแล้วก็

เหมือนเหมือนเราเหมือนรอบซุ้มแต่งงานนะพี่แจ๊ค

ทีนี้เนี่ยเพื่อนอีกสองคนก็เลยมองกันบอกว่า
อีกคนนึงเขาเป็นคนขี้กลัวมาก
ก็เลยบอกว่าถ้างั้นเราไปเช่าห่อในไหม
คือมหาลัยมันจะมีหอในกับหอนอก
ทีนี้เนี่ยหอในมันไม่เหมาะสมกับพวกผมโดยสิ้นเชิงอยู่แล้ว
เพราะว่าหอในมันจะมีกฎระเบียบตายตัวเข้าออกตรงตามเวลา

ผมเลยบอกคือมันไม่ได้หรอกบางทีเราวาดรูปเราเปิดเพลงเสียงดังอย่างนี้

มือถือยังไม่แพร่หลายมาก

มีผู้หญิงอายุประมาณกลางคนรับ
ก็เลยบอกป้าครับนี่ผมเป็นนักเรียน
จากมหาลัยนี้นะครับคณะนี้

ตอนนี้ผมเห็นบ้านว่างหลังนึง
ป้ามีคนมาติดต่อเช่าหรือยังอะไรยัง

ซอยตรงทางเข้าบ้านป้าเนี่ยอ่าป้าเขาบอกว่าได้ได้
เดี๋ยวหนูนั่งรอป้าอยู่งั้นนะห้าทีป้าถึงเลยเราก็นึกเอ๊ะ
ทำไมป้าเขาเช่าทำบ้านเช่าแต่ทำไมบ้านป้าเขาไม่ได้อยู่แถวนี้
อืมคือเขาไปมีบ้านอยู่อีกที่หนึ่งอ่าทุกครั้งเวลาเงินเดือนอ่า
เงินที่เราต้องจ่ายเขาเนี่ยก็คือโอนผ่านบัญชีให้เขาเขาจะไม่มารับเงินที่บ้านผมเลย
ครับทีนี้เนี่ยอ่าป้าเขาก็มาพอมาเสร็จเขาก็มีหนังสือลักษณะคล้ายเป็นใบสัญญาธรรมดาใบเดียวนะพี่แจ๊ค

ถ้าอะไรพังชำรุดให้จ่ายค่านู้นค่านี้ตามลักษณะบ้านเช่าทั่วไป
แล้วก็มีให้เซ็นลงนามเสร็จแล้วก็
มันมีบอกว่าบ้านเช่านี้ราคาเท่าไหร่
ทีนี้ในใบสัญญาเขาก็ระบุว่า๑๕๐๐บาท
บาทเราก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาท

ค่าน้ำค่าไฟก็ของหลวงมันก็ไม่แพงเท่าไหร่
บอกเปล่าไม่ใช่พันห้าคือทั้งหลัง
ทั้งหลังเนี่ยนะ ทั้งหลังพี่แจ๊คเป็นบ้านเหมือนอ่าทาวน์เฮาส์อะ
มีทั้งหมดสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวแล้วก็หนึ่งห้องรับแขก
ตกคนละห้าร้อยต่อเดือนเองนะ
รวมน้ำไฟด้วยหกร้อยกว่านิด
ทีนี้หูผึ่งเลยผมณตอนนั้น
ก็เลยบอกว่าเอาเลยคือไม่รู้แล้วว่าบ้านนี้จะมีอะไร
คือเราคิดว่ามันต้องมีอะไรแน่คือด้วยความที่เราเป็นคนแบบนี้อยู่แล้ว
แต่เรื่องเซนต์ที่จะมองเห็นเนี่ยผมมองไม่เห็นหรอก
แต่รู้แน่นอนว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่ป้ามันจะถูกขนาดนี้

พอเซ็นเสร็จป้าเขาก็เอาเงินไปเสร็จปุ๊บ
ป้าก็บอกป้าแล้วเขาเรียกว่าอะไรนะค่าค้ำประกันส่วนมากเขาจะเก็บมาจำสามเดือนก่อน
ป้าบอกป้าไม่เก็บหนูอยู่กันเลยลูก
เดี๋ยวเวลาถึงสิ้นเดือนหนูก็เอาเงินมาจ่ายป้าแล้วกัน
โอนมาทางบัญชีแบบนี้แบบนี้เราก็เริ่มเอกใจค่ามาจำก็ไม่เก็บ

ทีนี้ผมก็อยู่กันก็เลยเข้าอยู่
พอวันแรกไปก็เริ่มไปสำรวจก่อน
ว่าเราจะต้องซื้ออะไรมาเพิ่มบ้าง

ต้องซื้อน้ำยงน้ำยามาทำความสะอาดบ้านครับเพื่อน
ก็ช่วยกันดูแล้วบ้านมันไม่ได้

ต้นมงต้นไม้พันเถาวันพันทั่วไปนี่แหละ

วันศุกร์ก็คือหลังจากที่จบจากปวสอแล้วนะ
ผมก็เริ่มขนของเหมาพลิกอัพกันมา

ก็เริ่มเก็บกวาดทำความสะอาดบ้านแล้วก็จองห้องกัน
ทีนี้ห้องนอนเนี่ยมันจะมีอยู่สองห้องที่มันใหญ่มาก
เราก็ด้วยความที่แบบว่าเรามีเพื่อนผู้หญิงสองคน

ผมก็เลยเสียสละให้เพื่อนเอาห้องใหญ่ไป

ผมว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราอยู่ห้องเล็กกันแล้วกัน

ทีนี้ก็จัดของจัดอะไรเข้าห้องเสร็จ
ผมก็มีโทรทัศน์มาเครื่องหนึ่ง

นิเจอร์มีมาทุกอย่างคนละอย่างละอัน

ผมก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นในฐานะที่

เราขอตั้งตัวเองเนี่ยเป็นหัวหน้าบ้านแล้วกัน
เพราะฉะนั้นให้เลือกเอาของใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย

ส่วนที่เหลือที่ไม่ใช้ก็คือให้ส่งกลับไปที่บ้านตัวเองอะไรอย่างนี้

ถ้าอย่างนั้นเอาโทรทัศน์ผมมาอยู่ห้องรับแขก

วันเป็นเดือนเดือนเป็นสองเดือนอะไรอย่างนี้

ด้วยความที่แบบว่าผมเป็นคนอัธยาศัยดี

ด้วยความที่แบบพี่แจ๊คเราก็รู้นะว่าเราเป็นแบบ

เราก็แบบไปคุยไปแบบไปเล่นไปอะไรเขาอย่างนี้

ใครไม่รู้จักน้องมหานี่คือเชยมาก

ผมก็จะทำทั้งหมดทีนี้เนี่ยอ่าขึ้นมาก่อนน้องขึ้นมาก่อน
ผมก็ขึ้นไปนั่งเล่นบนบ้านพี่เขาทีนี้ก็มีพี่อยู่คนหนึ่ง
เขาชื่อพี่โด่งพี่โด่งเนี่ยเขาบ้านเขาอยู่จังหวัดกาญจนบุรี
ก็คือหน้าตาก็คือจะหล่อคมเข้มจมูกโด่งอะไรอย่างนี้
ก็เขาก็นั่งคณิตคิดเร็วกันอยู่นั่งกันอยู่ก็เป็นวงเลย
ผมก็ไปนั่งดูว่าเขาเล่นอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยสักพักหนึ่งเพื่อนเขาบอกว่า
โด่งเดี๋ยวเดือนนี้มึงจ่ายค่าเช่าบ้านด้วยนะ พันเจ็ด
อืม ผมก็พี่โด่งพันเจ็ดเอาแล้วพี่โด่งทำไมพี่จ่ายคนเดียวตั้งพันเจ็ด
เพราะว่าบ้านผมแค่พันห้าไงพันห้านี่คือสามคน
แต่พี่โด่งคนเดียวพันเจ็ดผมก็เริ่มเอกใจแล้วบอก
เปล่าพี่ไม่ได้จ่ายคนเดียวอ่าพี่ไม่ได้จ่ายพันเจ็ด
ไอ้นี่ก็จ่ายพันหกไอ้นี่ก็จ่ายพันเจ็ดกว่าคือหารเฉลี่ยกันแล้ว
เขาอยู่กันแปดคนพี่แจ๊คเขาจ่ายกันคนละพันกว่าบาท
สรุปแล้วบ้านเช่าของเขาตกแล้วหมื่นกว่า
แต่บ้านผมมาเสียแค่พันห้า คือคิดตามจำนวนหัวเลย
ใช่ครับ ใครอยู่บ้านหลังนั้นก็ต้องจ่ายตังค์
ใช่ครับ แต่บ้านเราคิดแค่ค่าเช่าอย่างเดียว
คิดค่าเช่าอย่างเดียว สามคนพันห้า แต่หลังนั้น สามคนพันห้า โอ้
รวมรวมรวมค่าน้ำค่าไฟแล้วก็คือหมื่นกว่า ทีนี้ผมก็เริ่มเอะใจแล้ว ครับ
ยังไงวะแต่ผมก็ยังไม่ไม่พูดนะไม่ออกตัวว่าเอาพี่โด่ง
ทำไมบ้านผมเสียแค่พันห้าเองล่ะผมไม่บอกงั้นเพราะผมกลัวว่า
เดี๋ยวป้าเขาจะคิดผิดหรือเปล่าเดี๋ยวถ้าเกิดป้าเขาคิดผิดแล้วเขามาคิดย้อนหลังเนี่ย
ผมอยู่ไปหกเดือนแล้วพี่แจ๊คครึ่งเทอมแล้วอะ
ถ้าเกิดว่าเขาคิดผิดแล้วเขามาคิดเงินย้อนหลังเนี่ยผมไม่มีเงินให้เขานะ
พอสามคนที่มาอยู่ด้วยกันผมกับเพื่อนอีกสองคนเนี่ยฐานะทางบ้านคือแย่มาก
คือเอาค่อนข้างยากจนเลยแหละบางเดือนคือไม่มีตังค์ไว้จะกินข้าวอะ
ต้มมะม่ารวมกันแล้วมาม่าได้ห่อเดียวอย่างเงี้ยนั่งกินข้าวด้วยกันครับ
เสร็จปุ๊บหลังจากนั้นมาผมก็เลยกลับมาปรึกษากับเพื่อนอีกสองคน
ก็เลยเล่าให้ฟังว่าเฮ้ย วันนี้ไปบ้านพี่โด่งมา
โด่งเขาเสียค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟหมื่นกว่าเลยนะ
เพื่อนผมอีกคนหนึ่งที่ชื่อเจ้าพึ่งบอกมึงจะบ้าเหรอ
เราเสียพันห้ามาตั้งหกเดือนแล้วอืม
มึงฟังผิดหรือเปล่าบอกไม่ผิดเนี่ยเขาเสียเป็นหมื่นจริงจริงอะไรอย่างเงี้ย
ที่บอกผมก็เลยบอกกับเพื่อนว่าเอางี้ไหมเราโทรไปถามป้าดีไหม
เผื่อป้าเขาคิดผิดอ่าคนเพื่อนที่ชื่อพึ่งแล้วบอกว่า
มึงไม่ต้องไปถามหรอกปล่อยปล่อยไปปล่อยซึมไปปล่อยไปเรื่อย
เดี๋ยวเราก็จบแล้วอีกแค่ปีกว่าอะไรอย่างเงี้ยพอเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นมา
พอผมเริ่มผิดสังเกตเรื่องค่าเช่าบ้านพี่แจ๊คจากที่ผมอยู่กันมาหกเดือนเราไม่
ไม่เจออะไรอะอืมทีนี้มันเริ่มมีอะไรผิดปกติในบ้านที่ผมอยู่อืม
เริ่มเริ่มขึ้นจากตัวผมก่อนแต่ผมไม่รู้ว่าสามคนผมเนี่ยใครโดนก่อน
แต่ตัวผมเองผมโดนก่อนเลยวันนั้นคือห้องรับแขกที่ผมเล่าพี่แจ๊คฟังว่ามันมีโทรทัศน์อยู่เครื่องนึงเนี่ยนะ
คือผมอาจจะนอนดูรายการผีสมัยก่อนมันจะมีแบบล่าท้าผีอะไรอย่างนี้ผมเป็นคนชอบดูเรื่องผีตั้งแต่เด็กแล้ว
แล้วผมก็จะหลับคือดูแล้วผมก็จะหลับไปพอหลับเสร็จปุ๊บเราก็มีความรู้สึกว่า
มันมันหนักตรงหน้าอกเหมือนมีใครเอาอะไรมาเทินมาเหยียบหน้าอกเราเนี่ย
ผมขยับไม่ได้เลยลักษณะอาการเหมือนแบบมันหนักมากอะแต่พอเราลืมตาขึ้นมาน่ะ
เราลืมไม่ขึ้นพี่แจ๊คแล้วตัวเนี่ยเหมือนชาไปทั้งตัวเลยแล้วก็ลักษณะเหมือนมีคนอะ
เอาเข็มมามาทิ้มที่ปลายเท้าเราจิ๊กคือมันเจ็บมันปวดไปหมดเลย
มันขยับตัวไม่ได้แต่สิ่งที่ผมเห็นแล้วผมลืมตาขึ้นมาได้
เล็กน้อยเนี่ยผมเห็นเป็นลักษณะเป็นเงาแต่ว่าไม่รู้ผู้หญิงหรือผู้ชาย
แต่เป็นเงาสีดำพี่แจ๊คตัวสูงผมนอนอยู่กับพื้นอย่างเงี้ย
เขาเอาเท้าเหยียบผมอยู่แต่ตัวเขาเนี่ยสูงติดเพดานด้านบน
อืมสูงมากคือสูงแบบสูงติดเพดานแต่ลักษณะไม่ไม่ใช่กายเนื้อที่เรามองเห็น
เป็นลักษณะคล้ายเหมือนควันรถเรามารวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อนควัน
อืมทีนี้น่ะด้านบนอะมันจะมีพัดลมเพดานที่เป็นลักษณะคล้ายคล้าย
ใบพัดของเครื่องบินที่มันเป็นแฉกสมัยก่อน
นั่นแหละมันก็จะหมุนพอหมุนปุ๊บฟุบรอบพัดลมก็จะตัดคอของ
เงาเนี่ยฟึบแล้วฟึบอย่างเงี้ยพอฟึบเสร็จปุ๊บเงาก็จะมารวมกันใหม่
พอฟุ๊บเงาก็จะมารวมตัวกันใหม่พอผมเห็นแบบนั้นผมรู้แล้วว่า
สิ่งที่ผมเห็นมันไม่ใช่ความฝันแน่นอน ผมต้องโดนอะไรบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในบ้านเนี้ย ครับ
ทีนี้ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงพี่แจ๊คด้วยความว่าเราอยู่วัดมาบทมนต์คาถาเราก็ท่องได้
ท่องทุกบทท่องทุกอะไรทุกอย่างก็ไม่ออกทำไงก็ไม่ออกตอนนั้นมีความรู้สึกว่า
นึกถึงพ่อแม่อะไรก็แล้วก็ไม่หายก็ไม่อะไรก็เลยแช่งมาเลยพี่แจ๊ค
แช่งมันขอให้มึงไม่ได้ผุดได้เกิดตกนรกหมกไหมถ้ามึงยังทำกูอะไรอย่างเงี้ย
แล้วผมก็แบบเหมือนรวบรวมพลังสุดท้ายแล้วก็ตะโกนขึ้นมาแล้วก็ร้องห่มร้องไห้อะไรอย่างนี้
เพื่อนก็เลยออกมาบอกมึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไรอย่างเงี้ยผมกับตรงนั้นก็คือกระสับกระส่ายหมดเลย
คือตอนนั้นอารมณ์ตอนนั้นคือมันโมนอากาศมันคือแบบมันแตกซ่านไปหมดแล้ว
คือสติสตังค์เราไปหมดเราพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยคือสามคนที่อยู่ในบ้านเนี่ย
เพื่อนอีกสองคนเนี่ยเขาจะยกให้ผมเป็นเจ้าแม่มูเตลูเลย
คือทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเกี่ยวกับศาสตร์ลี้ลับเนี่ยคือมึงต้องเป็นคนนำ
ทุกอย่างแต่ณตอนนี้เพื่อนสองคนเนี่ยเห็นผมในสภาพที่แบบโอ้โหแย่มาก
คือตอนนั้นผมมีความรู้สึกผมกลัวหมดพี่แจ๊คคนก็ลุกคือเราไม่เคยเห็นที่มันปะทะเราขนาดนี้
มาเหยียบเราขนาดนี้ทีนี้หลังจากสักพักหนึ่งล่ะ
ก็เลยเริ่มเล่าให้เพื่อนฟังเริ่มเล่าให้เพื่อนฟังว่าเจออะไรอะไรประมาณยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนก็บอกมึงไม่มีอะไรมั้งเพื่อนอีกคนก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอกมึงคิดมากไปเองอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวถ้างั้นคืนนี้มึงนอนคนเดียวไม่ได้เดี๋ยวมึงเข้าไปนอนห้องกูก่อน
ผมก็เลยเข้าไปนอนห้องเพื่อนพอมาตอนเช้าเสร็จก็คือตามปกติ อารมณ์แบบมันแปรปวนพี่แจ๊ค
มันกลัวแป๊บเดียวพอตอนเช้ามาลืมแล้วหายปกติไปเรียนไปอะไรก็คือพอกลับมาที่บ้านเสร็จ
พอมาอีกวันหนึ่งเนี่ยเพื่อนของผมอีกคนนึงเนี่ยที่อยู่ด้วยกันเนี่ย
นางจะเป็นคนที่เข้าห้องน้ำไม่ต่ำกว่าชั่วโมงนึง
คือเข้าไปเนี่ยคืออธิบายห้องน้ำก่อนพี่แจ๊คห้องน้ำเนี่ยกว้างเท่ากับห้องนอน
แล้วในห้องน้ำเนี้ยมันจะมีอ่างที่เป็นอ่างที่ก่อปูนขึ้นมาอืม
ถ้าพี่แจ๊คจำได้ถ้าเราเคยไปเข้าค่ายลูกเสือตอนสมัยเราเด็กๆนะ เอาไว้ตักน้ำอาบ
ตักน้ำอาบหลายคนซึ่งมันไม่สมควรจะมีอยู่ในบ้านมันใหญ่มากอะ
คือสามารถลงไปไห้แล้วตีกันเชียงได้ครับทีนี้คือความกว้างของน้ำเนี่ยคือสามารถตีรังกาบิดเกียวสามรอบได้เลย
มันกว้างมากเลยเพื่อนคนนี้ผมมันชอบอาบน้ำอาบน้ำไปถูสบู่เอยสระผมนู่นนี่นั่นร้องเพลงไปจบสามสี่อัลบั้ม
ก็ไม่จบคือถ้าใครปวดท้องเข้าน้ำนี่คือแบบถ่ายลาดเลยอะ
ทีนี้ผมก็หมั่นไส้มันผมก็เลยวางแผนกับเพื่อนอีกคนนึงบอกว่าเดี๋ยววันนี้ถ้ามันอาบน้ำนานอีกเดี๋ยวกูจะแกล้งมัน
ผมก็เลยให้เพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งชวนเพื่อนคนนี้ออกไปหน้าบ้านบอกเฮ้ยมึงออกมานี่หน่อยกูมีอะไรมึงดู
ระหว่างที่เพื่อนออกไปเนี่ยผมก็เลยวิ่งเข้าไปห้องน้ำคือตัวผมเองเนี่ยบ้านผมอยู่สุโขทัยผมดำน้ำเก่ง
ผมจะอยู่ในน้ำได้เกือบสามสี่นาทีพี่แจ๊คพอเสร็จปุ๊บผมก็ดำลงไปในอ่างก่อน
ก็ถึงช่วงที่มันสระผมมันก็ชมพูเนี่ยสระผมเสร็จเลยเสร็จก็จะตักเอาขันเนี่ยตักลงไปในอ่าง

บทลงโทษสำหรับมึงที่ชอบอาบน้ำนาน
พอมาอีกวันหนึ่งพอวันต่อมาเนี่ย
พอวันต่อมาก็คือผมกับเพื่อนอีกคนนึงก็

พอนั่งกันอยู่ข้างนอกเหมือนเดิมเพื่อนก็เข้าไปอาบน้ำก็ตามปกติ
สักพักหนึ่งมันก็ร้องกรี๊ดเลยครับ เอ้ย
ร้องกรี๊ดแบบช่วยด้วยช่วยด้วยอะไรอย่างนี้
ผมก็เฮ้ยมึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไรอย่างนี้

มันก็ไม่ยอมเปิดมันก็ร้องช่วยด้วยช่วยด้วย

เพื่อนผมคนนี้นั่งอยู่มุมห้องน้ำอีกมุมหนึ่ง
แล้วก็เอาตัวเนี่ยกอดแล้วก็สั่นอยู่อย่างนี้

แล้วก็เรียกมันออกมาแล้วพอถึงออกมาถึงข้างนอกน่ะ

ผมก็เลยไปตักน้ำเย็นในตู้เย็นมาให้มันกิน

พอมันเริ่มเบาลงปุ๊บมันก็เลยเล่าให้ฟัง
มันบอกว่าตอนแรกอะมันก็อาบน้ำทำปกตินี่แหละอ่า

พอมันสระผมเสร็จมันก็จะเอาขันเนี่ยตักน้ำเพื่อจะลาดหัวมัน
มันกดไม่ลงมันกดไม่ลงมันเหมือนติดหลังใครอยู่

มันก็เอาขันตีลงไปที่คนนั้นฟาดไปดัง

ลักษณะเหมือนขันกระทบกับวัตถุจริง

ถ้ากระทบกับน้ำมันจะดังแจ๊ะแป๊ะอย่างนี้
แต่นี่มันดังโป๊ะคือมันลักษณะเหมือนโดนคนจริง
มันก็บอกมึงไม่หยุดใช่ไหมมันก็เอาขันตีใหญ่เลย
พอเสร็จปุ๊บมันก็ตักน้ำเท่าที่จะตักได้แล้วก็ลาดหัว
ไหนไหนกูขอดูหน่อยซิผีหน้าตาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
พอเสร็จปุ๊บสิ่งที่มันเห็นคือมันไม่ใช่ตัวผมพี่แจ๊ค

ใส่ชุดนักศึกษาใส่เสื้อสีขาว
แล้วก็ลอยตัวแล้วก็ลอยอยู่ด้านหลัง

ความหลังลมแล้วลอยอยู่ในอ่าง
เท่านั้นเลยมันก็สติแตกแล้วมันก็กรี๊ดเลย
กรี๊ดแต่พอกรี๊ดกรี๊ดเสร็จปุ๊บผมก็ไปเคาะประตูเรียกมันออกมา
พอเรียกมันมาเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นมา
สองคนที่อยู่ด้วยกันก็เริ่มเจอแล้ว
ทีนี้ อ่าพอมาวันต่อมาเสร็จ
พอหลังจากที่เพื่อนผมคนนี้เจอเหตุการณ์ในห้องน้ำเสร็จเนี่ย
ผมก็ไปบ้านพี่คนข้างเหมือนเดิม
พอไปบ้านพี่ของคนข้างบ้านเนี่ยก็เลยไปคุยเขาแล้วเขาก็
รู้สึกปวดท้องบอกพี่ผมขอเข้าห้องน้ำหน่อยนะ
พอเข้าห้องน้ำเสร็จบอกเออนั่นไงห้องน้ำอยู่ตรงนั้นไง
ผมก็เดินไปพอเดินไปพอจะเปิดห้องน้ำ
อ้าวทำไมห้องน้ำมันกลายเป็นห้องนอน
คือพี่แจ๊คเข้าใจไหมว่าบ้านบ้านจัดสรรบ้านทุกอย่างทาวน์เฮาส์เนี่ย

ตรงที่มันเป็นห้องน้ำบ้านผมบ้านบ้านพี่โด่งก็จะต้องเป็นห้องน้ำเหมือนกัน
แต่กลับกลายเป็นว่าผมจะเปิดไปห้องน้ำแต่กลับกลายเป็นห้องนอน
ผมก็เอ้าทำไมเป็นห้องนอนพี่โด่งแล้วห้องน้ำอยู่ตรงไหน
ห้องน้ำก็อยู่ตรงนั้นไงผมก็มองไปอีกมุมหนึ่ง
ซึ่งมุมนั้นถ้าเป็นบ้านผมมันคือห้องนอนผม

มันสลับกันมันสลับกันมันคือห้องนอนผม
ผมก็เปิดไปอ้าวนี่มันคือห้องน้ำแล้วเป็นห้องเล็ก
คือพื้นที่ห้องมันเท่ากับห้องนอนผมเลย

เราก็ไม่ได้คิดอะไรก็เข้าไปทำกิจวัตรปกติ
แล้วก็นั่งแล้วก็มองห้องน้ำมองซ้ายมองขวา
เอ๊ะ ทำไมห้องน้ำบ้านเขาสีขาวปกติ
คือผมด้วยความที่ว่าหกเดือนเราไม่เคยไปบ้านคนอื่นไง
เราอยู่ในห้องน้ำเราเราก็ไม่ได้คิดอะไร
แต่ทำไมห้องน้ำบ้านกูมันสีแดงวะ
คือแดงแบบไม่ใช่แดงแค่พื้นกระเบื้องนะพี่แจ๊ค
แดงสุขภัณฑ์สุขภัณฑ์ก็แดงขันก็แดง

เขาทาสีแดงหมดเลยฝ้าก็แดงแดงทั้งหมด

หนึ่งวันอาทิตย์สีแดงเพราะว่าบ้านผมหลังแรกใช่ไหม
สองวันจันทร์สีเหลืองสามอาคารสีชมพูอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ผมก็เริ่มอยากจะหาคำตอบ

เป็นบ้านพี่ที่เรียนบริหารธุรกิจ

เดี๋ยวจะเข้าไปดูว่าห้องน้ำเขาว่าสีอะไร

อยู่ในตำแหน่งเดียวกับบ้านพี่โด่ง
โอ้โหแสดงว่าห้องน้ำบ้านเราผิดตำแหน่ง
ผิดตำแหน่ง แล้วผมนะไม่ใช่แค่หลังที่สามนะพี่แจ๊คสี่ห้าหกเจ็ด

สรุปคือห้องน้ำของบ้านทุกหลัง

พอเสร็จปุ๊บผมก็เริ่มมาคุยกับเพื่อนแล้ว
เฮ้ยมันไม่ได้แปลกแค่ค่าเช่าบ้านเดียวนะ

ก็เลยมาคุยกับเพื่อนบอกเอางี้ไหมโทรไปถามป้าไหม ครับ
ไอ้เพื่อนที่ชื่อพึ่งอะมันมันเป็นคนค่อนข้างแบบ

ถ้าป้าเขาไม่คุยเลยมาเราก็อย่าเพิ่งไปกระตุ้นเขาอะไรอย่างนี้
รอให้มันถึงสุดแล้วเราถึงจะต้องโทรไปอย่างนี้

วันต่อมาเนี่ยคือตัวของเจ้าพึ่งผมแล้วก็เพื่อนอีกคนนึงเนี่ย
จะแข่งกันเรียน เพื่อที่จะเอาเกียรตินิยม
ทีนี้เนี่ยเวลาไปเรียนเนี่ยก็คือช่วยกันเรียน
แต่เวลาใกล้สอบปิดห้องใครห้องมันหนังสือ
บอกกันว่าใครอ่านเล่มไหนคือแข่งกันมาก
ทีนี้เนี่ยช่วงหลังมาเนี่ยไอ้พึ่งมันไปโรงเรียนศาสตร์
มันไปโรงเรียนสายมากแล้วมีผมกับเพื่อนอีกคนเนี่ยไปก่อน
เออเดี๋ยวกูตามไปมึงบอกอาจารย์ด้วยว่ากูป่วยท้องเสียอะไรก็ได้
แล้ววันนั้นเป็นวันที่เพิ่งไม่ไปโรงเรียน
ผมก็เอ๊ะทำไมพึ่งไม่มาวะเพราะปกติมันไม่เคยขาดเรียน
เพราะเราจะแข่งกันเรียนไงเราก็เริ่มเอกใจ
พอตกเย็นกลับมาพึ่งทำไมมึงไม่ไปโรงเรียน

ก็นั่งสั่นลักษณะเดียวกับตัวของเพื่อนอีกคนที่อยู่ในห้องน้ำ
ก็เลยถามเฮ้ยมึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย

หลังจากที่พวกผมไปมหาลัยแล้วเนี่ย
มันก็ได้ยินเสียงเปิดฝาหม้อข้าว
ก็แก๊กเหมือนมีคนอยู่
ฝาตู้เย็นปิดปึ้งปั้งอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวอาจารย์เขาจดไม่ทันอะไรไม่ทันเนี่ย
เดี๋ยวมึงไม่ได้คะแนนนะอะไรนะมันก็พูดเป็นเรื่องปกติ

มันก็คงแบบมึงทำไมไม่ไปสักทีวะ
มันก็เลยเปิดประตูขึ้นมาเพื่อที่จะมาดูว่า

ไม่มีใครอยู่ในห้องครัวไม่มีใครอยู่อะไรเลย

แล้วห้องครัวตรงเนี้ยมุมที่เราทำกับข้าวเนี่ยจะติดอยู่กับห้องน้ำ แล้วตรงเนี้ยเลยมาเนี่ยคือเป็นมุมห้องรับแขกซึ่งเอาเอาทับไปดูกัน ทีนี้เนี่ยตัวของเจ้า
ก็เปิดประตูออกมาเพื่อจะดูว่ามีคนอยู่บริเวณห้องครัวหรือเปล่า ทีนี้ก็ไม่มีไม่มีเขาก็เปิดประตูค้างเอาไว้ ก็ในระหว่างค้างเอาไว้เขาก็พับผ้าห่ม อ่า

เพื่อพร้อมที่จะลุกขึ้นไปอาบน้ำล้างหน้าไปโรงเรียน
แต่สิ่งที่เขาเห็นคือในขณะที่เขาพับผ้าห่มอยู่พี่แจ๊ค
เขาเห็นลักษณะเหมือนวุบไปผ่านวิ่งเข้าห้องน้ำไป
เหมือนแมวเหมือนอะไรวิ่งผ่านห้องน้ำไปเขา

เหมือนแบบมีเงาเหมือนมีใครวิ่งผ่านห้องน้ำไป
มันก็คงเป็นแมวเป็นอะไรละมั้งอะไรอย่างเงี้ย

คราวนี้วุบอีกแต่พอวุบอีกพอมันหันไปก็คือ

แต่สิ่งที่มันเห็นคือมันไม่ได้เห็นเป็นแมวพี่แจ๊

เห็นเป็นคนสี่ขา

สี่ขาแต่เป็นชุดนักศึกษา
แล้วก็ขยงตัวขึ้นพี่แจ๊คขยงตัวแบบนี้

วิ่งแบบก้าวแบบ ก้าวเร็วนะพี่แจ๊ค

มันก็นั่งกรี๊ดอยู่คนเดียวในห้อง

คือมหาลัยผมจะเลิกประมาณบ่ายโมงครึ่ง
ผมก็กลับมาพอกลับมาถึงก็คือเห็นเพื่อนเป็นสภาพนี้
ทีนี้จนตัวมันโดนกับตัวมันเองเนี่ย
มันถึงยอมที่จะให้โทรหาป้า

เดี๋ยวป้าเขาเรียกเงินคืนขึ้นมาอย่างนู้นอย่างนี้อะไรประมาณนี้

เหมือนประมาณว่ามันเป็นเพราะอะไร

ทีนี้พอโทรไปเสร็จปุ๊บ
ก็รับสายป้าก็รับสาย
สิ่งที่ผมได้ยินจากป้า

ป้าก็บอกว่าเจอเขาแล้วใช่ไหมลูก

แสดงว่าโอ้โหไม่ใช่เคสแรกที่มาอยู่แล้วโทรไปหาป้า

ป้าบอกว่าสิ่งที่ป้าพูดกลับมาเนี่ย
คือเสียงที่ผมพูดไปเนี่ยคือผมเป็นคนพูด
แล้วผมก็พูดด้วยอาการลักษณะเหมือนเสียงคัดสั่นเคลือ
คือแบบเราเพิ่งเจอมาหมาดเมื่อกี้

คือแบบป้าบ้านป้ามีอะไรไหมบอก
บอกหยุดก่อนลูกเจอเขาแล้วใช่ไหม

ผมก็จะถามว่าป้าป้าต้องเล่านะ
คืออะไรเขาคือใครอะไรอย่างนี้

หนูหนูอย่าเพิ่งไปอยู่ก่อนอยู่ก่อนอะไรอย่างนี้
เนี่ยหนูอยู่นานสุดนะธรรมดาป้าให้เช่าบ้านหลังแรกหกเดือนพี่แจ๊คคนอื่นไม่ถึงสามวันสี่วันบางคนนานสุดสอง
ป้าถึงไม่เก็บค่าไอ้นี่ไงค่ามัดจำล่วงหน้าสามเดือนไงป้าไม่
ยอมไม่เก็บเลยเพราะว่าไม่มีใครอยู่ครบเดือน

ป้าก็เลยบอกว่าเดี๋ยวป้าจะเล่าความจริงให้ฟังแต่หนูอย่าเพิ่งไปนะ
ถ้าหนูไม่ไปเดี๋ยวป้าลดให้อีกสองร้อย เหลือพันสาม

ณตอนนั้นคือด้วยความที่แบบผีก็กลัว

สิบเจ็ดไอ้พึ่งเกิดวันที่สี่แล้วก็เพื่อนอีกคนเกิดวันที่ห้า

เพราะฉะนั้นเงินมันใช้เดือนต่อเดือน
ถ้าเกิดไปย้ายไปอยู่ใหม่ต้องจ่ายค่าประจำนะที่อื่น
แล้วค่าหอก็แพงค่าบ้านเช่าก็แพง นายสองคนบอกว่าถ้ามึงอยู่ได้
กูก็อยู่ได้ ทุกคนก็เลยบอกอะถ้างั้นอยู่ก็อยู่ผมเลยบอกป้า
เพื่อนผมสองคนก็อยู่ผมก็อยู่แต่ป้าต้องพูดความจริงนะ
ป้าเล่าเลย ป้าต้องเล่าให้ผมฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นป้าก็เลยบอกว่า
คือสมัยก่อนที่ที่หนูจะมาอยู่เนี่ยประมาณห้าหกรุ่นเนี่ย
มันมีเด็กคณะนาตสินเขามาเช่าบ้านอยู่หลังนี้
ก่อนที่ที่พวกผมจะอยู่เป็นผู้หญิงล้วนแต่ในผู้หญิงล้วนเนี่ย
จะมีคู่ธอมกับดี้อยู่คู่หนึ่งซึ่งรักกันมากทีนี้ด้วยความที่เป็นดี้
คนที่เป็นดี้เขายังมีความเป็นผู้หญิงอยู่พี่แจ๊คเขาก็ไปตกหลุมรักผู้ชายอยู่คนหนึ่ง
ก็เลยตัดลงตรงปงใจว่าไปคบกับผู้ชายไอ้คนที่เป็นธอมเนี่ยก็คือนอย
น้อยก็คือทะเลาะกันอะไรกันหลายหลายต่อหลายครั้ง แล้วก็เหมือนประมาณว่า ครับ
ตัดสินใจที่จะปิดชีพตัวเองก็คือฆ่าตัวตายแต่วิธีการฆ่าตัวตายของเขาก็คือ
เขาไม่ได้ฆ่าทีเดียวนะพี่แจ๊คเขาค่อยทรมานตัวเอง
เขาเริ่มจากการกรีดข้อมือกรีดกรีดกรีดพี่แจ๊คกรีดจนเลือดเนี่ยไหลไปหมดเลยนะ
แล้วก็ดิ้นดิ้นดิ้นไปรอบห้องอะดิ้นเสร็จแล้วก็ตามด้วยสุดท้ายคือการเอามีดปาดคอตัวเอง
อืมแล้วก็เสียนอนเสียในห้องแต่เลือดด้วยความว่าเขาดิ้นอะ
เลือดเนี่ยติดข้างฝาห้องผนังเนี่ยเต็มไปหมดเลย ป้าก็เลยไม่รู้จะทำยังไง
ป้าก็เลยรีโนเวทบ้านโดยการเอาสีขาวมาทา ทาเท่าไรสีขาวก็แดงขึ้นมาเป็นรอยสนิม
ทาอะไรสีขาวก็แดงขึ้นมาจนป้าไม่รู้จะทำไงป้าก็เลยบอกว่า
ถ้าอยากจะสีแดงมากเดี๋ยวป้าจัดให้ป้าก็เลยเปลี่ยนเป็นจากห้องนอนกลายเป็นห้องน้ำ
แล้วก็ทาสีแดงเปลี่ยนกระเบื้องแดงผนังแดงฝ้าแดงทุกอย่างแดงหมดเลย
ห้องน้ำผมก็เลยกลายเป็นห้องน้ำแดงอยู่ห้องเดียว
แล้วจริงตรงนั้นมันคือห้องนอนแล้วก็เปลี่ยนจากห้องน้ำที่ผมนอนอยู่นะ
เป็นห้องนอนผม ไม่น่าห้องน้ำทำไมมันใหญ่จัง มันใหญ่คือมันก็คือห้องนอนห้องหนึ่งนะพี่แจ๊ค
พอเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นมาพอเรารู้พอเรารู้เสร็จเลยเสร็จปุ๊บ
ผมก็เลยตัดสินใจกับเพื่อนว่าอะเรารู้แล้วเพราะฉะนั้นน่ะ
เราจะไปก็ไปไม่ได้จะอยู่ต่อแล้วก็เราก็เรารู้แล้วว่าในบ้านมันมีอะไร
อืมก็เลยตกลงทำสัญญากันเลยสนที่สัญญากับผี ครับผมก็เลยบอก
ถ้างั้นมึงไปหาทูบมาดอกหนึ่งกูไม่รู้ว่ามันจะรู้หรือเปล่าหรอก
แต่เราบอกเขาไว้ก่อนผมก็เลยจุดทูปดอกหนึ่งพี่แจ๊คแล้วก็บอกเลยบอกพี่ครับ
ผมเรียนคณะศิลปกรรมผมเป็นรุ่นน้องพี่หลายปีอยู่
ผมไม่รู้หรอกว่าพี่ชื่ออะไรแต่ผมมารู้ว่าพี่เป็นเหมือนกัน
พี่เป็นอยู่สปีชีทางฝ่ายผู้หญิงผมก็คืออยู่ทางฝ่ายผู้ชายเนอะ
เราเป็นเหมือนกันเราเข้าใจกันเนอะพี่เนอะผมก็พูดไปอย่างเงี้ยพูดแบบตลกอะ
คือไม่รู้ว่าผีมันเข้าใจหรือเปล่าบอกว่าพี่ถ้าเกิดผมย้ายไปอยู่ที่ใหม่เนี่ย
เงินพวกผมก็ไม่มีผมอยู่มาหกเดือนแล้วอะ
พี่ก็คงจะเห็นว่าผมกินอยู่เป็นยังไงใช้ชีวิตกันยังไง
พี่ก็เห็นว่าผมกินมาม่าห่อเดียวนะอะไรนะผมก็เลยบอกคือ
ไม่รู้ว่าผมพูดยังไงได้ผีมันสงสารผมอะพี่แจ๊ค
ผมบอกว่าถ้าเกิดพี่จะอยู่พี่ก็อยู่ได้นะ
แต่เราต่างคนต่างอยู่พี่อย่ามาให้เห็นแบบนี้
เพราะว่าถ้าพี่ไม้เห็นแบบนี้ผมก็อยู่ไม่ได้
ถ้าผมไปอยู่ที่อื่นผมไม่มีที่อยู่พอผมปักทูบหน้าบ้านปุ๊บ
สิ่งที่ตามมาก็คือควันทูบอะพี่แจ๊คมันลอยเข้าไปในบ้านแต่อืม
จริงมันไม่น่าลอยเพราะว่าอะไรรู้ไหมพัดลมเพดานไอ้ตัวที่หมุนปั่นหัวอยู่น่ะ

แต่เนี้ยมันเหมือนมีแรงลมนะดูดเข้าไปทูบก็ลอยเข้าไปในบ้าน ครับ
ผมไอ้พึ่งแล้วก็เพื่อนอีกคนเนี่ยก็มองมองตามทูบเข้าไป
ผมก็เลยบอกพึ่งว่าพึ่งโอเคพี่เขารับรู้แล้ว
เพราะฉะนั้นต่อไปเนี้ยเวลาเรากินข้าวอะเราตักสี่นะ อืม

แต่ผมต้องตักเผื่อสี่จานถ้าซื้อข้าวกล่องมาก็ต้องซื้อสี่กล่อง ครับ
ทุกอย่างทำสี่หมดเลยทำให้เหมือนว่าให้พี่พี่จะพูดของคน
คือ ใช่แล้วทีเนี้ย ต้องใช้ชีวิตอยู่กับใครก็ไม่รู้
ผมก็คือต้องทำอย่างนี้พี่แจ๊คเพราะว่า
ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้เราเวลาที่อยู่ใหม่เนี่ยคือผมเรียนไม่จบนะ
ครูผมไม่ได้จบมาเป็นครูทุกวันนี้แน่นอนครับ
เราก็เลยต้องใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ทุกอย่างคือไปไหนก็ต้องเรียกพี่เขาไปด้วย

จนประมาณเทอมสองเทอมสองเนี่ยอาจารย์เขาสอนวิชาเกี่ยวกับ
สุนทรียศาสตร์ทางด้านความงาม

คือปกติรุ่นพี่เขาก็จะทำเกี่ยวกับพวกการไล่ลำอ่า

เพราะว่าหุ่นกระบอกเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบมันจะหายไปแล้ว
ทุกวันนี้เด็กไม่รู้จักเลยหุ่นกระบอกมันคืออะไร

ประวัติความเป็นมาเลยก็ไม่มีไม่มีใครรู้จัก

ไหนไหนจะต้องปักผ้าไหนจะต้องเขียนหน้าหุ่น

คือทุกอย่างมันอยู่ในหุ่นกระบอกหมด
ถ้างั้นเราไปถามเพื่อนในห้องว่าใครจะทำบ้าง
ทุกคนบอกเออเห็นด้วยเพราะว่ามันเป็นอะไรที่น่าทำ

อาจารย์บอกว่าเธอทำเลยหัวข้อนี้

ทีนี้สิ่งที่ตามมาเนี่ยก็คือ
เขาอยู่เป็นห้องเล็กคือห้องเช่าอะ
มันไม่สามารถเอาเพื่อนเจ็ดแปดคนเข้าไปนั่งทำงานได้
เพราะฉะนั้นโลเคชั่นที่ดีที่สุดคือบ้านผม

หุ่นตัวนี้คือหุ่นที่อยู่ในเรื่องคือปักผ้า
พี่แจ๊คถ้าดูใกล้เนี่ยมันจะมีลักษณะคือปักมือทั้งหมดเลยนะ

เราต้องกางเป็นผืนสี่เหลี่ยมใหญ่ก่อน
แล้วก็เอาสดึงขึงสี่ทิศ

ผมมุมนึงเพื่อนคนนึงแล้วก็ไอ้พึ่งคนหนึ่ง

เจ้าแก่นเป็นผู้หญิงตัวเล็กผอมบางตัวดำ

สักพักไอ้แก่นก็ไหลลงไหลลงไปอย่างนี้

จนหัวและตัวมันหายเข้าไปอยู่ใต้ผ้าหมดเลย

เดี๋ยวเรานั่งแก้ได้ข้างล่างให้นะ
เออมันก็นั่งแก้ไปสักพักสักพักนึง

เจ็บดีเว้ยโอ๊ยเจ็บดีเว้ย

มันเอากันไกลเล็กที่เราไว้ตัด

พี่แจ๊คอุ้ยเจ็บดีเว้ยอุ้ยเจ็บดีเว้ยอย่างเงี้ยพี่แจ๊ค

ติสตังค์มันมันไม่ใช่อะ
แล้วมันก็กรีดจนแขนมันเลือดหมดเลย
พอเสร็จแก่นเป็นอะไรแก่นเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ก็จับตัวมันใหญ่เลยพอจับตัวมันเสร็จ
มันก็ดิ้นสักพักหนึ่งพอมันรู้สึกตัว

พอเบอร์แม่มาก็เบอร์แม่ของตัวเจ้าแก่นก็โทร
ก็บอกแม่แก่นเป็นอะไรไม่รู้มันเอากันไกลมากรีดข้อมือตัวเอง

แม่ก็เลยเหมือนเขารู้กันอยู่
เหมือนเขารู้กันอยู่ว่าตัวของเจ้าแก่นเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
คือสรุปตอนหลังก็คือเจ้าแก่นเรียนไม่จบพี่แจ๊ค

เรามารู้ตอนหลังคือหลังจากที่ผมไปตามสืบเรื่องแล้วคือ
ตัวของเจ้าแก่นเขาโดนทำของใส่
เพราะว่าเขาไปเป็นเมียน้อยอบตแถวบ้าน
นั่นแหละทีนี้คนที่เป็นเมียหลวงทำของใส่ก็คือ
พอเข้ามาอยู่ในบ้านผมเหมือนของมันต้านกันหรือเปล่า
นี่ผมคิดเองนะเพราะว่าในบ้านผมก็มีพี่เขาอยู่ไง
มันคือมันคือวิธีการตายของพี่คนนี้

แล้วพอเสร็จปุ๊บผมก็เฮ้ยพึ่งมันจะเกี่ยวหรือเปล่าวะ
ทีนี้ผมก็มีความรู้สึกว่าพึ่งมึงมีความรู้สึกไหมว่าช่วงนี้บ้านเรามันมีแต่เรื่องวุ่นวาย
ตั้งแต่เราทำหุ่นกระบอกมาเนี่ยเรามีอยู่วันหนึ่งคือ
ตัวของพี่โด่งเขามาเคาะประตูเรียก
วันนั้นเป็นคืนวันอ่าเป็นคืนวันศุกร์

ทำไอ้พวกผู้ชายมันก็จะตั้งโรงหุ่น
ก็เริ่มทยอยกลับกันพอประมาณตอนตีห้าหกโมงเช้า
บ้านน้องมาหาน้องมาหาคือเคาะแบบด้วยอารมณ์ที่โมโหอะ อืม
น้องตอนคืนพี่นอนไม่ได้เลยเนี่ยทำไมน้องไม่รู้จักเกรงอกเกรงใจกันบ้าง
บอกทำไมอะพี่ผมก็ปกติก็ไม่ได้เสียงดังนะเพื่อนผมมาทำงานกันก็ไม่ได้เสียงดัง
ไม่ได้เสียงดังอะไรเลยเสียงปี่พาดบันเลงทั้งคืนเลยเนี่ย
เสียงดังทั้งคืนเลยผมก็บอกมันไม่มีเสียงอะไรพี่ผมไม่ได้เล่น
เมื่อคืนผมมานั่งปัก ปักผ้าปักหุ่นกันเขาก็ยืนยันเลยเขาบอกว่า
เนี่ยพี่ได้ยินเสียงจริงเนี่ยไม่เชื่อถามเพื่อนพี่สองคน
พี่โด่งก็ไปลากเพื่อนเขามาอีกสองคนเพื่อมายืนยัน
เพื่อนอีกสองคนบอกใช่พี่ได้ยินแล้วพี่ไม่ได้ยินอย่างเดียวด้วยพี่เห็นด้วย
แล้วน้องจะมาซ้อมลำในกลางค่ำกลางคืนตีสองตีสามผมก็งงไปแป๊บนึงบอก
ซ้อมลำอะไรพี่ เนี่ยพี่เห็นออกมายืนแต่งชุดลำเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ยืนกลางแขนจะจ้งจะลำโยกตัวอยู่อย่างเงี้ยโยกตัวอย่างเงี้ยคือไม่ได้ลำสอดสร้อยอะไรปกติ
เหมือนที่รำนะเขากางแค่แขนพี่แจ๊คกางแขนอย่างนี้แล้วก็ยืนโยกอยู่อย่างเงี้ยยืนโยกอย่างเงี้ย
ซึ่งดูแล้วมันไม่ใช่ท่าที่คนลำทั่วไปอะเพราะว่าโทนลำทั่วไปมันก็จะมีแบบสอดสร้อยสอดอะไรปกติอย่างเงี้ย
แต่เนี้ยเขาบอกว่าเขายืนแข็งพี่แจ๊คเขายืนอย่างเงี้ยเขายืนโยกตัวอยู่อย่างเงี้ยโยกตัวอยู่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
พูชมพูผมก็เลยไปเดินแล้วไปหยิบหุ่นตัวนี้มาให้ดู อืม

แบบนี้เครื่องทรงแบบนี้เป๊ะเลย

ตั้งแต่เริ่มต้นมาหุ่นตัวนี้ก็อยู่กับผมตลอด

ถ้าไม่ใช่หุ่นตัวนี้เล่นเอง

เพราะพี่คนนั้นเขาเรียนคณะนาตสิน

แต่ผมก็เลยมาย้อนกลับตรงที่ว่า

เราจะไม่แสดงอิทธิฤทธิ์เราจะไม่อะไรอย่างนี้
ถ้าคือยอมรับในระหว่างที่อยู่เนี่ย

แต่นะตอนนี้สิ่งที่คนเขาเห็น

พอเขาเริ่มอยู่ไม่ได้ปุ๊บ feedback กลับมาคือบ้าน
พี่อย่าไปแสดงอิทธิฤทธิ์ปฏิหารอะไรแบบนี้
พี่มาบอกดีดีพี่อย่าไปแสดงอิทธิฤทธิปฏิหารอะไรแบบนี้พอหลังจากนั้นมาพี่เขาก็หายเงียบไปพักหนึ่ง
แต่สิ่งที่ตามมาตัวของเพื่อนผมที่ชื่อเจ้า
ก็เริ่มมีพฤติกรรมที่เริ่มแปลก
จากตอนแรกที่ผมบอกว่านางตั้งใจเรียนแล้วหลังมานางไม่ไปเรียน
ในวันนั้นวันที่โดนผีหลอกเนี่ยแต่ทีนี้เป็นอีก
แต่เป็นแบบรู้เลยว่าขี้เกียจคือไม่อยากไปเลยพี่แจ๊ค
คือเวลาอยู่ในบ้านอยู่เรานั่งกันอยู่กินข้าวอยู่เนี่ยนางจะปกติ
นางจะพูดเล่นพูดล้อหัวเราะตลกกันปกติ
แต่ตามใดก็ตามที่เดินออกจากเขตประตูบ้านไป
เหมือนเหมือนร่างที่ไม่มีวิญญาณเดินตัวนิ่ง
คือโดยปกติเวลาคนเราเดินแขนเราก็จะแกว่งอย่างนี้ใช่ไหมพี่แจ๊ค
แต่อันนี้ไอ้พึ่งเดินตัวจะแนบติดกับลำตัวแขน
แขนแนบติดกับลำตัวเดินตัวแข็งแล้วตัวลอย
ถ้าเราเรียกแบบพึ่งพึ่งอย่างนี้สะกิดพึ่ง

คือเหมือนประมาณว่าอยู่ในพวังรู้สึกตัว
ซึ่งในขณะที่มึงเดินอยู่คือมึงเดินอยู่ริมถนน

คือมันจะเป็นแบบนี้บ่อยมากจิตมันจะตกหลายครั้งมาก
เราก็เริ่มสังเกตเห็นเพื่อนเราว่าเฮ้ยเพื่อนเราเริ่มไม่ปกติแล้ว
ก็เลยคุยกับเพื่อนกับอีกคนนึงเนี่ย

คือเราจะเข้าไปยุ่งวุ่นวายในชีวิตมากก็ไม่ได้อะไรอย่างนี้

ช่วงตอนเย็นมาเนี่ยมันชอบขึ้นรถสองแถวแดงเนี่ย
รถรถพลิกอัพที่มีหลังคาแดงเนี่ย

ไปทุกเย็นเลยไม่รู้ไปทำไมไม่รู้ไปหาใคร
ซึ่งญาติพี่น้องมันก็ไม่มีที่นั่นเพราะว่ามันเป็นคนเพชรบุรี
พอเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นมาผมก็เลยวางแผน

เดี๋ยวรอให้ให้ผมเลิกเก็บเคลียร์งานเสร็จเรียบร้อยเนี่ย

พอหลังจากนั้นมาผมก็ไปแอบดูตรงไอ้วินรถน่ะ
พอเพื่อนผมคนชื่อพึ่งเนี่ยขึ้นรถไปปุ๊บ
ผมก็ขึ้นคันต่อเนี่ยขึ้นตามมันไป

แต่สิ่งที่ผมเห็นคือรถไปจอดแถวฟิลลังศิษย์
พอจอดเสร็จปุ๊บมันจะมีลักษณะคล้ายเหมือน

เขาสร้างไว้ยาวเลยพี่แจ๊คแล้วก็เป็นบ้านสังกษี
เป็นห้องแบบเหมือนแบบชั่วคราวอะ
แล้วมันก็เดินหายเข้าไปในห้องใครไม่รู้ห้องนึง

มันเดินหายเข้าไปประมาณห้านาที

ผมก็บอกว่าถ้ายังไม่ออกมาภายในนาทีเนี่ย

พอผมจะลุกเดินเข้าไปมันก็ออกมาพอดี
แต่มันไม่ได้ออกมาคนเดียวมันออกมาพร้อมผู้ชายคนหนึ่ง

เรียนมากับผมตั้งแต่สมัยปวส
ถ้ารวมปริญญาตรีด้วยตอนนี้ก็ สามสี่ ปีแล้ว

ตัวสูงดำดำจนแบบดำจนเงาอะพี่แจ๊ค

ขึ้นตามมาถึงบ้านเสร็จเราก็ไม่พูด
ผมก็ไปถามนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนผม

พอสักพักหนึ่งอะมัน

งานหุ่นกระบอกเนี่ยจะต้องส่งอาจารย์แล้ว

เพราะหุ่นมันไม่ได้มีแค่สองสององค์นี้

เกือบสิบห้าตนที่จะต้องใช้เล่น

หนึ่งในเพื่อนผู้ชายที่มาเนี่ย

เหมือนได้กลิ่นเหมือนได้กลิ่นฟุดฟิตฟุดฟิต
มันเป็นของแปลกที่มันไม่ใช่ของเองที่มันไม่ใช่คิดว่าเป็นของเพื่อนเราเนี่ย
ผมก็เริ่มหากันเริ่มจากห้องผมห้องไอ้พึ่งห้องเพื่อนอีกคนนึง
ห้องครัวห้องทุกอย่างก็หาหมดมันก็เป็นของใช้ในชีวิตประจำวันที่ผมใช้อยู่
มันก็ไม่มีอะไรผิดสังเกตจนจุดสุดท้ายเป็นจุดที่อยู่หน้าบ้าน
จะเป็นชั้นวางรองเท้าทั้งหมดก็จะมีรองเท้าคัชชูผมของเพื่อนของอะไร
รองเท้าแตะรองเท้าผ้าใบทั่วไปเนี่ยผมก็ไปหยิบรองเท้าคัชชูคู่หนึ่ง
น่าจะเป็นของไอ้พึ่งก็จับเขย่าดูมันก็จะดังแก๊กแก๊กแก๊กแก๊กเอ๊ะอะไรมันดังแก๊กแก๊กแก๊กแก๊กวะผมก็จับเขย่าเขย่าแล้วก็เทออกมันก็มีของบางสิ่งบางอย่างร่วงมาจากรองเท้าพี่แจ๊คดังกลิ้งผมว่าเอ้า นี่มันพระอะไรวะเนี่ยรูปร่างพิกลพิการแป
ผิดรูปผิดรอยอะไรเงี้ยผมก็ก้มจะจับดูไอ้เปิ้ลบอกมึงอย่าจับ มึงรู้ไหมเนี่ยมันจะลิจะไลใครมาใส่ไว้เนี่ย นี่แหละนี่แหละตัวสาเหตุที่เพื่อนมึงโดนอะไรอย่างเงี้ยผมเลยถามว่าแล้วมันคืออะไรมันก็เลยบอกว่าเนี่ยเขาเรียกว่าไอ้งั่งอา ค่ะ
นี่ก็แรงพอแล้วนะนี่มึงรู้ไหมว่าไอ้ง่างเกรดบิดตาแดงด้วยเนี่ยโคตรแรงเลยเนี่ยของเขมรชั้นต่ำเลยมันพูดอย่างนี้
แล้วพอเสร็จปุ๊บผมอ้าวแล้วใครมาทำใส่มันอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้เนี่ยพี่แจ๊คมันประมาณเนี้ย
แต่อันนี้มันเป็นร่างเปล่านะ อันนี้เป็นร่างเปล่าผมเอามาให้พี่แจ็คดู

ไม่ใช่อันนี้เป็นร่างเปล่าคือเกรดบิดมันจะมีบิดซ้ายกับบิดขวา
งั่งเนี่ยคือใช้สำหรับคุณสัยมนต์ดำ

เรื่องของเมตตามหานิยมแต่มันไม่ใช่เมตตามหานิยมโดยตรงไง

มันมีถ้าเป็นฝ่ายชายจะเรียกว่าไอ้งั่ง

ถ้าสายข่าวเนี่ยเขาก็จะปลุกเสกด้วยพุทธคุณต่าง
ถ้าสายดำเนี่ยเขาจะเอาประจำเดือนผู้หญิงอุดใต้ฐาน

แต่ทีนี้ผมก็เลยถามว่าเอาแล้วมันมายังไง
ผมก็เลยถามอย่างนี้มันมายังไง
เสร็จปุ๊บเพื่อนก็เลยบอกว่าก็ไม่รู้ว่ามายังไง

เขาจะเป็นผู้หญิงที่ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่
ในเรื่องของการเก็บผ้าอนามัย
ในประจำเดือนเขาเนี่ยจะมามากกว่าคนอื่นปกติ
เขาจะมาประมาณสิบถึงสิบห้าวันพี่แจ๊คมาเยอะมาก
นางก็ขี้เกียจเก็บพอเสร็จปุ๊บนางทำกิจกรรมเสร็จ

เพราะว่าด้วยความที่ว่าหอเรามันไม่ได้ไกลจากมหาลัยมาก

แต่ระยะทางในการเดินเนี่ยมันต้องผ่านแคมป์คนงาน
มันเป็นไซส์คนงานอีกไซส์หนึ่ง
ซึ่งมันเป็นเครือเดียวกันกับอีไซนู้น
แล้วทีนี้ตัวของไอ้เจ้าหนี้เนี่ยเขาก็ไปมา
เขาก็เห็นเพื่อนผมแล้วเขาก็เกิดชอบ
พอชอบเสร็จปุ๊บเขาก็สะกดลอยตามมาประมาณนี้
แล้วก็มาเจอที่เพื่อนผมทิ้งผ้านามัย

มันก็บอกว่าเนี่ยเอาผ้านามัยเนี่ยนะตัวไอ้งั่งเนี่ยไปวางบนผ้านามัย
แล้วตัวไอ้งั่งเนี่ยเขาจะดูดเลือดจากผ้านามัยเนี่ยขึ้นไปหมดเลย
ผมบอกโอ๊ยไม่เชื่อหรอกมึงปลาหี่แต่ผมก็พูดอย่างนี้นะ

มึงบอกมึงไม่เชื่อใช่ไหมได้เดี๋ยวมึงคอยดูเนี่ยมึง
แล้วเป็นการพิสูจน์เลยว่าไอ้งั่งตัวนี้จะเป็นของจริงหรือเปล่า
มันก็ให้ผมไปหยิบผ้านามัยของเพื่อนที่ชื่อพึ่งมา
ผมก็เอาผ้าจับแล้วก็ไปหยิบมาแล้วก็มาวางโป๊ะพื้นเนี้ย
พี่แจ๊คสิ่งที่ผมเห็นคือมันตัวเอาตัวไอ้งั่งวาง
พี่แจ๊คผ้านามัยที่มีเลือดเปื้อนอยู่นะ
ยุบแวบแวบแวบจนแห้งกังไปเลยอะ
เปิ้ลและเพื่อนอีกคนนึงเนี่ยเห็นกันหมดเลย
ทีนี้ก็เลยแบบเฮ้ยมันมีจริงเหรอวะ
ไอ้นี่เขาเรียกว่าไอ้งั่งเพราะว่าผมไม่เคยรู้จักมาก่อน
แล้วไม่เคยรู้ว่าวิธีการทำของหรือยังไงหรือว่าเห็นกับตามันเป็นยังไง
ครั้งแรกครั้งนั้นเป็นครั้งแรกที่ผมได้เห็นกับตาจริงว่า
ของพวกคุณสัยมนต์ดำเนี่ยมันมีอยู่จริงอะไรอย่างนี้
ทีนี้ปัญหาที่ตามมาคือณตอนนั้นตัวผมเองตัวไอ้เปิ้ลตัวเพื่อนสองสามคนเนี่ย
ด้วยความเป็นเด็กคือเราไม่รู้จะทำยังไงคือตอนนี้เพื่อนผมมันโดนของเขาแล้ว
มันโดนแบบโดนแรงมากจนจะเสียการเรียนแล้วก็จะเรียนไม่จบอะไรหลายอย่าง
เปิ้ลก็บอกว่าถ้างั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวมันโทรหาพ่อมัน
มันบอกว่าเดี๋ยวรอเสาร์อาทิตย์หน้าพ่อมันจะขึ้นมา
พ่อมันเป็นเซียนพระอยู่ที่กาญจนบุรี
คือเรื่องพระเครื่องเรื่องพวกมนต์คุณดำมนต์ใส่อะไรต่างเนี่ย
พ่อมันรู้หมดอะไรอย่างเงี้ยพ่อมันก็ขึ้นมาจริง
แล้วก็มาทำพิธีนู่นนี่นั่นให้เอาของออกให้
คือก็ทั่วไปที่เราเห็นนะเอาไข่มารูปเอาอะไรมา
ต่อมีอะไรอย่างเงี้ยทำแล้วก็ไปเอาน้ำมนต
พอเสร็จปุ๊บเขาก็พอกินน้ำมนต์ได้ประมาณสามวัน
ไปหมดเลยบอกอ่าแล้วมันก็เริ่มอาการดีขึ้นส่วนตัวไอ้ง่างที่ทำของใส่เนี่ยพ่อของเจ้าเปิ้ลเนี่ยก็เอากลับไปที่การด้วย อืม
ทีนี้พอหลังจากนั้นมาเนี่ยผมก็อาศัยอยู่
เกือบจะสองปีแล้วตอนนั้นอยู่ปีสี่
ก็เริ่มใกล้จะจบแล้วเราก็มีความรู้สึกว่า
เราใกล้จะจบแล้วแล้วพี่เขาก็ยังอยู่

แล้วก็ผมไม่มี

ผมไม่มีเงินที่จะเอาไว้รับปริญญาเลยพี่

เพราะว่าผมจะวาดรูปขายไปฝากแกลลอรี่ที่
พอผ่านประมาณวันสองวัน

ผมขายภาพได้ประมาณเจ็ดพันกว่าบาท

ก็ได้เงินกันมาหลังจากนั้นมาเราก็ก่อน
ก่อนจะออกมาเราก็ทำบุญ

คือเท่าที่ผมมาลองตกตะกอนความคิดดูกับเพื่อนนะนะ
ทำไมเราอยู่กันได้ยันจบสองปี
ทำไมคนที่คู่อื่นคนอื่นที่มาอยู่เขาอยู่ไม่ได้
ป้าบอกว่าคนที่มาอยู่ป้าเจ้าของบ้านเนี่ย
บอกว่าคนที่มาอยู่ส่วนมากที่อยู่ไม่ได้เพราะว่า

อาจจะเป็นชายชายหญิงหญิงหรือชายหญิง
ถ้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ถ้ามีความรักจะอยู่ไม่ได้สักคน
จะต้องเป็นแบบว่าจะต้องโดนหลอกโดนอะไรอย่างนี้
มีอันเป็นไปแล้วก็ออกไปจากบ้านหมด
แต่พวกผมคือเข้ามาอยู่คือเราไม่มีเรื่องชู้สาวไง
เรามาอยู่กันด้วยความที่แบบเราเป็นเพื่อนกันอะไรกันอย่างนี้
ก็อยู่ได้ยันจบยันจบสองปี
ทุกวันนี้ยังอยู่ไม่ใช่ประเด็น
ประเด็นคือสิ่งที่อยู่ในบ้าน เขายังอยู่ในบ้าน

ที่บ้านหรือ ว่า อ๋อผมลืมเล่าไปนิดนึงพี่แจ๊ค เขามาฝันเขาเข้าฝันหาผมสามครั้ง อ่า
พี่มีอะไรเนี่ยพี่มาเข้าฝันบอก

แต่ว่าเขาจะตัดเป็นผมลักษณะให้ผมบ๊อบอะ

ตาเขาจะโตคิ้วดำแล้วก็โก่ง

หน้าตาแบบรูปมนต์ไกลๆ
สวยเลยแหละแล้วตัวไม่สูงมากเท่าไหร่
บางทีเขาก็มาลำให้ดูหรือไม่
จะพาผมไปสถานที่ เป็นโรงละครบ้างเป็นเหมือนเป็นงานวัดแล้วมีการแสดงมีอะไรอย่างเงี้ยเขาจะพาผมไปลักษณะแบบนั้นเท่าที่ผมเห็นประมาณสามครั้ง ผมถึงถามครูทรไง

ครูทรคิดว่าพี่เขายังอยู่กับครูทรไหม?

เพราะว่าคืออย่างที่พี่แจ๊ครู้ว่าเพราะว่าในห้องในที่ผมอยู่อะ
เขามีของผมมีของที่มันมีแรงกว่านี้เยอะไง
ทั้งแม่ครูทั้งอะไรตรงนี้อะไรอะตรงนี้ก็เลยดูเหมือนจะดบไป
คือเท่าที่ครูทรเล่าให้ฟังครับเราต้องพูดถึงเรื่องของสถานที่เลือกคน
อันนั้นก็ส่วนหนึ่งแล้วและอีกอย่างหนึ่งคือ
สิ่งที่ทำให้ครูทรอยู่ในบ้านหลังนั้นได้นานนะความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ
เป็นเพราะว่าครูทรมีการทำสัญญากับเขาอนุญาตให้เขาได้อยู่ในชีวิตประจำวันของเราได้ไง ใช่
เขาก็อยู่กับเราเรามีการเส้นให้เขาอันนี้ถ้าตามความเชื่อเนี่ย
มันก็มองได้สองมุมนะครับบางมุมก็จะมองว่า
การที่เราเปิดใจเปิดจิตให้วิญญาณเหล่านี้เข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของเรา
สิ่งหนึ่งที่จะเติมพลังให้เขาได้นั่นคือพลังชีวิตของเรา
เขาจะต้องซึมซับเอาพลังงานชีวิตของเราเพื่อไปหล่อเลี้ยงในส่วนของจิตในส่วนของพลังงานของเขา
ตอนนั้นก็ทำให้เขาอาจจะให้ครูทรกับเพื่อนอยู่ในบ้านหลังนั้นได้นานก็ได้ไง
แต่หลังจากนั้นพอมีการทำสัญญากันเสร็จอยู่ที่ครูทรแล้วว่าครูทรจะจบกับพี่สาวคนนี้ยังไง
แต่ถ้าครูทรยังเปิดใจเฮ้ยพี่ก็อยู่ในหุ่นตนนี้หุ่นตัวนี้
แล้วพี่ก็รอวันถึงเวลาที่พี่จะไปสู่ในพบภูมิที่ดีก็อยู่ไป
ต้องถามว่าระหว่างที่มีหุ่นตัวนี้อยู่กับครูทรครูทรมีการเส้นอะไรให้ให้เขาไหมอะ
คือก่อนหน้านี้ไม่มีแต่เมื่อกี้เวลานั่งเล่าแล้วขนลุกตลอดเลยพี่แจ
อืม ทั้งหมด คือเมื่อกี้ก็แบบอยู่อยู่กำไรผมก็หัก
บอกว่ามันอยู่ที่ความเชื่อความศรัทธาก่อน
เพราะฉะนั้นความเชื่อความศรัทธาลักษณะแบบนี้มันไม่ผิดเลย
มันเป็นความเชื่อความศรัทธาของครูทร
บใดที่ครูทรไม่ได้นำความเชื่อนั้นมาแปลเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น

แต่ถ้าจะให้ถูกต้องความคิดเห็นส่วนตัวนะ
ผมอยากให้คุณทรบอกเขาถ้าคิดว่าเขายังอยู่
ต้องให้เขาไปสู่ในพบภูมิของเขา
วันนี้เขาอาจจะมาช่วยส่งเสริมอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ไม่รู้
แต่เราต้องยอมรับก่อนว่าเขาไม่ใช่เทพ
เขาเป็นวิญญาณของคนคนหนึ่งที่ปลิดชีวิตตัวเอง
แล้วเขายังมีบาปกรรมติดตัวเขาอยู่
นั่นคือเรื่องของบ้านเช่าหลังแรก

วิธีการเล่าที่สนุกสนานดุดัน
และที่สำคัญมีพล็อปมาตลอด

ไม่ใช่อันเดียวกับที่หล่นมาจากรองเท้าแน่นะ ใช่ครับ

กลัวทางรายการไม่เห็นผมก็เลยปริ้นมาเป็นรูปก็มีพี่แจ๊
โอ้โหนี่ฮะ นี่คือไอ้งั่งนะ จริงๆแล้วเนี่ยไอ้งั่งถ้าเราพูด สื่อการสอนครับ
ของอันนี้ขอเสริมนิดเดียวคุณผู้ชมฮะ ในส่วนของพุทธคุณเนี่ยแทบจะไม่มีนะความเชื่อนี้ไม่มีต้องบอกไว้ก่อน แต่จะเป็นในส่วนของทางคุณไสยมนต์ดำที่เขามีการคิดค้นเพราะไอ้งั่งเนี่ยไม่ใช่พระ ต้องบอกอย่างนี้นะ ไม่ใช่พระนะแต่เป็นการสร้างรูปปั้นชนิดหนึ่งขึ้นมาแล้วมีการลงขลักอัครับ ใช่ครับ กขระคาถาอาคมเข้าไปเพื่อเป็นการเสริมสร้างให้บุคคลคนนั้นได้สิ่งใน สิ่งที่ตัวเองต้องการอะ เออนะครับเพราะฉะนั้น เครื่องรางของ
ทุกชนิดที่มันเป็นเรื่องของสายเทากับสายดำอย่าไปยุ่งได้ดีที่สุด อ่านี่คือบทสรุปของเรื่องนี้นะครับคืนนี้สถานีผีดุของเราขอบคุณครูธรนะครับที่วันนี้มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังครับขอบพระคุณครับครับขอบคุณครับ
โหน่าสนใจครับเรื่องนี้เล่าให้ฟังหน่อยเกิดอะไรขึ้น
ก็เดี๋ยวผมเกริ่นก่อนนะครับ

มันทำให้ของสะสมของผมเนี่ย

เกือบห้าสิบชิ้นที่เป็นของอาถรรพ์นะครับ

เหลือแค่สิบห้าชิ้น

ก็คือเริ่มต้นนะครับ
ตำราชุดนี้เมื่อก่อนเนี่ยผมไม่ได้เป็นคนเก็บตำรา

พอผมได้ย้ายมาอยู่อัมพวา ครับ

เหมือนชอบเรื่องของวัฒนธรรม
ศิลปะของทางอัมพวาอย่างเงี้ยครับ

เราเราน่าจะ หา

ภูมิปัญญาแล้วก็คุณค่าของ
ของที่นี่ดีกว่า คือหันมาเก็บของที่

อาจารย์ท่านหนึ่งอาจารย์เขาบอกว่า

เขาก็นิยมที่จะสืบต่อกันมือต่อมือ ครับ

ท่านบันทึกไว้

แล้วอย่างนี้การบันทึกของท่านเนี่ยเป็นยังไง

เรียกว่าสมุดข่อย ครับ อ่าเราก็เลยเริ่มหาข้อมูล เพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยเราไม่รู้เลยว่าสมุดข่อยเป็นยังไง อืม
แล้วก็ ลักษณะหรือว่าการหาเนี่ยมันจะไปอยู่ที่ไหนอยู่ตรงไหนครับ
เราก็พยายามค้นหาข้อมูลมาเรื่อยๆจนได้รู้ว่าสมุดเหล่านี้
มักจะอยู่ในบ้านของครูบาอาจารย์เก่าๆบ้าน หมอยาเก่าอืม
หรือตามวัดเก่าๆที่มีการมีครูบาอาจารย์แล้วก็สืบทอดกันมา
เราก็เลยเริ่มที่จะสะสม
ครั้งแรก แรก ๆ ที่เราได้มาเราก็อาศัยซื้อตามเว็บไซต์บ้างซื้อตาม อินเทอร์เน็ตบ้างอะไรอ่า
หมายถึงว่าตามหาซื้อสมุดข่อยเนี่ย

แต่ว่าเนื่องด้วยแบบการซื้อมาของเราจาก อินเทอร์เน็ตเนี่ยอืม
มันเป็นการแค่หาความรู้เฉยๆว่าลักษณะมันเป็นยังไงความ เก่าของมัน เนี้ยเป็นยังไง อืม อืม
เพื่อที่จะดูว่าดูอายุดูยุคสมัยครับ

สงค์หลักของเราก็คือการเก็บสมุดข่อยของที่นี่ที่อัมพวา อืมอืมเฉพาะเจาะจงเลยว่าต้อง

เขาก็เลยอยากจะขายสมุดข่อยของบ้านเขา ครับ

ที่เป็นครูศักยันต์เป็นครูที่เกี่ยวกับหมอยาเนี่ย อะ อ่า

งั้นเดี๋ยวเราว่างแล้วเดี๋ยวนัดกัน

จนวันหนึ่งเนี่ยเราได้นัดวันกันเรียบร้อย
เราเข้าไปดูปรากฏว่าบ้านเขาเนี่ยอยู่ในสวนลึกเลย
ติดกับ แม่น้ำแม่กลอง
แล้วก็ข้างก็จะเป็นเหมือนติดวัดนะครับ
ตัวบ้านเนี่ยเป็นบ้านเก่าๆเหมือนแบบ
จริงๆแล้วดูครั้งแรกที่เราเข้าไปถึงเนี่ย
เรียกว่าแบบเหมือนบ้านที่ไม่มีคนอยู่แล้วอะครับพี่

แต่ว่า มันแต่พอเข้าไปถึงเห็นตัวบ้านแล้วเนี่ย

แต่ว่าด้วยความโทรมความเก่าของตัวบ้านนะครับ
ก็วันนั้นเนี่ยพอเข้าไปดูปุ๊บเนี่ย

เราก็ก้าวก้าวเดินไปตามตาม พี่ที่พาไปนะครับ อืม
เสร็จแล้วเนี่ยก็ไปเจอกับ ลูกของเจ้าของบ้าน

เขาก็บอกว่าตำราอยู่ด้านบนบนบ้าน

ยังไม่ทันก้าวเข้าประตูบ้านนะครับ
ปรากฏว่าคนที่ไปกับผมอะครับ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

ก็เข้าใจว่าเออเขาอาจจะแบบเป็นโรคหรือป่วยอะไรเงี้ยครับ ปรากฏว่า ไม่ใช่ครับเหมือนกับพอเขาเกร็งมองจ้องหน้าผมเหมือน เหมือนโกรธผมนานมา นานมากเลยพี่แล้วเขาก็สลบไป เป็นแบบนี้ครับเนื่องจากเป็นคนที่เก็บของเก่ามานานแล้วเห็นเหตุการณ์แบบนี้ เราก็เลยว่าเออวันนี้ไม่โอเคละ อืม เฮ้ยอืม อืม เราบอกเขาว่าเอองั้นเดี๋ยวพี่วันหลังผมมาดูดีกว่าวันนี้ผมกลับก่อนผมพาพี่ก็ไปไปก่อน วันนั้นเท่ากับว่าไปยังไม่เห็น แต่ มีเหตุการณ์ ยังไม่ เห็นครับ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
แต่พอแบบพอสั่นตัวเขาเนี่ยก็เหมือนเขาก็ยังเกร็งอยู่ไม่ไม่ไม่รู้สึกอะครับ
พี่เขาก็เลยเหมือนเอาผ้าเอาผ้าชุบน้ำเย็นๆมาเช็ดเช็ดก็ยังไม่รู้สึก
แล้วอยู่ดีเขาก็เหมือนกระตุกไปอีกทีนึงแล้วก็สลบไปเลยครับ อืม
พี่ก็เลยหาพวกยาดมอะไรมาให้ให้เขาดมเสร็จแล้วเขาก็ฟื้นขึ้นมา
เราก็ถามเขาว่าเป็นอะไรเขาบอกว่าตอนที่เดินตามหลังผมมา
มันเหมือนมีลมพัดจากข้างหน้าชนหน้าเขา
แล้วเขาก็เหมือนตัวเย็นหน้าเย็นแล้วก็ สลบไปเลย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
แล้วตอนที่เขาเกรงตัวลืมตาเนี่ยเขาบอกเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อันนี้ก็คือเป็นครั้งแรกที่เข้าไปเพื่อที่จะเอาตำราเล่มนี้ ยังไม่เห็นสมุดข่อยเลยนะ แต่ มีเรื่อง ยังไม่ได้เห็น เลย
ซะก่อน เออ ใช่ครับ ก็หลังจากวันนั้นเนี่ยเราก็ ยังไม่ได้ไปต่อนะครับเราก็ จนพี่เขาเนี่ย โทรมาอีกครั้งหนึ่ง
พี่เจ้าของบ้านที่คนที่จะขายครับพอดีเขาร้อนเงินเขาจะต้องใช้เงิน
เขาก็โทรมาบอกว่าพี่งั้นพี่ไม่ต้องมาก็ได้เดี๋ยวผมเอาสมุดไปให้
ก็นัดกันข้างนอกว่างั้นเดี๋ยวเราเจอกันตรงตอนนั้นนัดที่วัดนะครับ
ว่าเออเดี๋ยวไปเจอกันตรงลานวัดละกันเดี๋ยวผมไปจอดรอ
ผมก็ไปจอดรอเขาอยู่ก็นัดกันตอนนั้นประมาณสี่โมงเย็น
ก็รอเขาจนถึงหกโมงเย็นนะครับ ก็ยังไม่มาโทรติดต่อก็ไม่ได้
ก็เลยแบบสงสัยว่าเป็นอะไรก็ผมก็เลยโทรไปหาเพื่อน
ที่พาผมเข้าไปเขาบอกอ๋อพอดีเขาเกิดอุบัติเหตุ
เอ้า เขาตำรามาแล้วครับเอาขึ้นมอเตอร์ไซค์มา
เสร็จแล้วเหมือนกับว่าไม่รู้ว่าหักหลบอะไร
แล้วก็ชนเข้าข้างทางก็เลยเข้าโรงพยาบาล มัน
มันเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นระหว่างที่เขากำลังจะเอาตำรานี้มาให้คุณตะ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

มี ครับ นี่คือครั้งที่สองอุ้ยเออ
แต่ก็เหมือนกับว่าเขาก็ไม่ไม่ละความพยายามพี่เขาก็
ทั้งเขาและเราด้วยนะ เราก็อยากได้
เราเราเราก็อยากได้เพราะว่ามันเป็นของที่นี่ใช่ไหม
ผมไม่เอาแล้วผมกลัวจะมีครั้งที่สาม
เนี่ยก็เลยแบบตอนนั้นก็ยังก็ห่างกันไปแล้วผม
ผมก็ไม่ได้ติดต่อเขานะเขาก็ไม่ได้โทรมาบอก
จนแบบมีอยู่คืนนึง
ผมฝันว่ามีคนโบราณนะครับใส่ผ้าขาวม้า ครับ
เป็นกางเกงดำนะครับกางเกงสีดำดำ อืม

สักยันต์ เป็นตัวเดินมาหาผม อืม

แล้วก็มองหน้าแล้วก็เดินไป
ถือว่าเป็นเป็นนิมิตหมายที่ดีว่าเหมือนท่านจะมาบอกอะไรสักอย่างหนึ่ง
เราก็เลยแบบแต่ตอนนั้นเราก็คิดว่าเราอาจจะฝันไปเองคิดไปเองหรือเปล่านะครับ
พอวันรุ่งขึ้นเนี่ยเจ้าของตำราเนี่ยโทรมา
ผมก็เลยบอกเขาว่าพี่เดี๋ยวถ้าอย่างนั้น
เดี๋ยวผมไปรับเองดีกว่าพี่ไม่ต้องมาแล้ว ไปบ้านเขาใหม่
ไปบ้านเขาใหม่อีกรอบหนึ่งครับ รอบนี้ผมก็เลยโทรไปหาครูบาอาจารย์ที่ผมนับถือครับว่า
เราจะไปรับตำราเล่มนี้ แต่เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดสองครั้งแล้วเป็นแบบนี้เราทำยังไง
ท่านก็เลยบอกว่าให้จัดพานดอกไม้แล้วก็ผ้าขาวไป ไปรับ อื ม
เราก็จัดพานบายสีผ้าขาว ที่จะไปรับตำรา
ก็รอบนี้เราไปคนเดียว ไม่มีใครไปเราไปคนเดียว อ่า
เราไปถึงบ้านเขาเนี่ย ปรากฏว่าตอนนั้นก็ประมาณห้าโมงแล้วนะครับ
พอเรียกว่ายังไม่ทันก้าวเข้าบ้านเหมือนเดิมเลย
ไอ้ฟ้าที่แบบมันมันสลัวสลัวเฉยๆครับ มันกลายเป็นเหมือนมีพายุฝน
อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากตรงนั้นมากเปรี้ยงลงมาเลย เราก็คิดว่า อืม
ปรากฏว่าพอตอนก้าวเข้าไปก็ตอนนั้นยังยังไม่ยังไม่ถึงประตูเลย
ประตูที่มันเปิดอยู่ข้างหนึ่งมันจะเป็นประตูบานแบบโบราณเป็นบานเสียมโบราณ มันจะเปิดอยู่บานหนึ่ง อืมอืม
พอกำลังจะถึงประตูเนี่ยประตูบานเสียมันพับเก็บปึ้ง ไม่มีลมนะ ไม่มีลม
จากข้างหลัง มันถึงจะพับลงมาใช่ไหมพี่แต่เนี่ยคือมันอยู่อย่างเงี้ยครับ เออ
แล้วพอกำลังจะเดินไปถึงประตูปึ้ง แต่เขาอะเดินเข้าไปแล้วแต่ผมอะเข้าไม่ได้
คือผมอยู่ข้างหน้าอย่างนี้เลยคือตกใจตกใจพี่แจ๊คตกใจจริงๆว่าแบบ
หรือว่าเราเขาจะไม่ให้เราไปจริงๆผมคิดอย่างนี้นะครับ
ได้แต่นึกในใจว่าวันนี้เราตั้งใจมารับครูบาอาจารย์ไป
เพราะ ว่าเราอยากจะอยากจะอนุรักษ์ไว้อยากจะ เก็บรักษาไว้เพื่อให้มันยังอยู่ในอัมพวาไม่อยากให้ มันออกไปไหน ครับอืม อืม
เพราะเรารู้ว่าถ้าถ้าเราไม่ซื้อไว้เนี่ยเขาก็ต้องขายคนอื่นเหมือนกัน
เพราะว่าเจ้าของบ้านคือเขาตั้งใจแล้วว่าเขาขายแน่นอน ใช่แล้ว
พี่ก็เหมือนเดินย้อนมาเปิดประตูผมก็ก็สวนเข้าไปนะครับพอ
เข้าไปเนี่ยมันเป็นเรือนมันเป็นเรือนไม้โบราณแหละครับ พอไปปุ๊บมันจะมีห้องพระอยู่เป็นเรือนกลางอืม
พอเราก้าวเข้าห้องพระครับ ในห้องพระเนี่ยปิดหน้าต่างพี่
แต่ฝุ่นในห้องพระมันหมุนอย่างเงี้ยครับ จริงๆครับ อืม
แล้วก็มีดที่ตั้งอยู่บนหิ้งคือเขาจะมีตำราตั้งอยู่ตั้งหนึ่ง
แล้วก็มีมีดอยู่ข้างบน มีดเล่มนั้นตกลงมาปึ้งที่พื้นนะครับ
ยังไปต่ออีกเหรอ เออ แล้ว
วันนั้นนี่ผมถือว่ามันระทึกคือมันไม่ใช่ผีนะพี่

คือเหตุการณ์อะไรก็ไม่รู้ที่แบบมันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ในในในตอนนั้นในเวลานั้น
เราก็เราก็รีบรีบดูตอนพี่เขาบอกว่าเออพี่ก็ยกไอ้ตำราชุดนั้นอะชุดชุดที่มันเป็นชุดใหญ่มันจะมีชุดใหญ่
แล้วก็มีตำราเดี่ยวๆอยู่เล่มนึงอยู่บนหิ้งผมเห็นแล้ว
เขาก็ให้เราซื้อหมดนะครับให้เหมาหมดแล้วก็ก็เหมา
แล้วก็พี่ก็ยกตำราปึกนั้นออกให้ก่อน
ผมก็เลยบอกงั้นเดี๋ยวตำราเล่มนี้พี่ขายได้ไหม
เขาบอกขายทั้งหมดแหละเล่มเล่มเดียวๆนั้นก็ขาย อืม
พอ ผมจะหยิบตำราเล่มนี้มันอยู่บนหิ้ง

สะพานที่นี่ครับสั่นเหมือนโทรศัพท์เข้า ครับ อืม
ผมก็ตอนแรกก็ไม่กล้านะครับไม่กล้าจับ
เพราะว่าอยู่ดีๆมันมันสั่นเองได้เหมือนแบบ เหมือนมี อะไรอยู่ในนั้นนะครับ เรา อืม อ่า
ก็ถอยมานิดนึงแล้วทำใจแป๊บนึงครับ
แล้วก็เอาพานที่เราถือมาวาง แล้วก็ บอกครูบาอาจารย์ ครับ อืม
ว่าวันนี้เรามาเชิญท่านไป ให้ท่านไปกับเราอืม
เราก็ด้วยความอยากดูก่อนว่าเป็นยังไงแล้วก็แกะผ้าขาวออก แล้วก็ดู
ปรากฏว่า พอเราจับตำรา ตำราที่มันเป็นกระดาษธรรมดา
แต่มันร้อนเหมือนเราจับหม้อต้มน้ำร้อนอะ จับไม่ได้ครับ
เป็นของที่ผมจริงๆตอนนั้นนะผมซื้อตำรามาหลายอันนะครับ

แต่ตำราเล่มนี้เป็นตำราที่ พอ เราจับปุ๊บมันร้อนเราก็เหมือนพังปล่อยปล่อยเลยครับ
ปล่อยทีนี้ แล้วเราก็ เอายังไงคิดในใจว่า จะเอาไปไหม อืม
ก็เลยแบบ อีกครั้งหนึ่งนะถ้าเราถ้าถ้าถ้าท่านให้เราคงเอาไปได้อย่างเงี้ย
เราก็ไม่จับที่ตำราแล้วจับผ้าขาวแล้วเราก็ไม่ไม่เปิดเราไม่เปิดเลยนะ
เราก็จับผ้าขาว ก็ห่อไว้เหมือนเดิมแล้วก็ตำราสายพานที่เราถือมา ครับ
พอเรากำลังจะถือพานตัวนี้ออกไปนอกห้อง
ตุ๊กแกจากข้างบนประตูครับตกลงมาที่ขา
เท่าตัวเล็กกว่าแขนนิดนึงอะ พี่ ตกลงมาเกาะที่ที่ที่เท้าเลยนะครับ เออ เออครับ
ตอนนั้นเท้าเปล่าเท้า เปล่าอยู่พี่ผม เออ
ช็อก ช็อกจะ ปล่อยตำรา เลยครับพี่ตอนนั้นแบบ มันตกใจครับแล้วแบบพอแหงนขึ้นไปเออครับ
มีตัวหนึ่งที่แบบร้องอยู่ข้างบนนะครับ ครับเราก็รีบเหมือนสะบัด
ตกใจเสร็จแล้วก็สะบัดเลยเป็น reflex คนนะครับสะบัด เลย อ่า
มันก็กระเด็นออกไป เราก็รีบเดินออกไปครับเดินออกไปข้างนอก อืม
พอเราจะก้าวลงบันไดที่ที่ขึ้นบ้านมาบันไดขั้นแรกหักเลยครับพี่หัก
พี่เจ้าของบ้านเขาเลยรีบมาประคองผ่านตำราเรา
เราบอกให้เราค่อยๆก้าวก้าวข้ามเดินไป อืม
เหมือนไม่อยากออกจากบ้านหลังนี้มาก
ใช่ครับ คือผมก็เลยลงมาถึงข้างล่างแล้วเราก็ลองถามเจ้าของครับว่าเออ

เขาก็บอกเราว่าจริงๆอะพ่อเขาอะสั่งไว้ว่า
ปู่บอกว่าตำราเล่มนี้มันสืบทอดกัน ในในตระกูลนะ ในบ้านครับ
ชาเดียวกันมาไม่ใช่ครูบาอาจารย์เดียวกันเนี่ย
ไม่ให้ใคร ไม่ให้เอาออกไป

แต่ก็ก็สบายใจส่วนหนึ่งว่าเออท่านก็มากับเราแล้วแหละ

ถึงขนาดเดินลงมาบันไดหักแล้วนะ ครับ

ส่วนหนึ่งว่าเออมันมันน่าจะเป็นตำราสำคัญเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราคงไม่ได้ไม่ไม่เจอเหตุการณ์อะไรอย่างนี้มา
เราก็ตำราใส่รถ พอเอาตำราใส่รถปุ๊บ พี่คน เจ้าของบ้านนะครับ ลงไปชักเลยครับพี่
ชักน้ำลายฟูมปาก ครับ ครับ เฮ้ย ชักเลยเหรอ
ผมก็ต้องรีบเอาขึ้นรถพาไปโรงพยาบาลเลยครับ ครับตำราก็ยังอยู่ในรถนะครับพี่อ๋อ ครับ
ก็เหมือนตอนนั้นมันชุลมุนแล้วก็แบบมีคุณตาคนหนึ่งแกก็เหมือนเหมือนไปด้วยนั่งกระบะไปด้วย
ผมก็ไม่รู้ว่าใครนะครับนั่งไปด้วยก็พอไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บ เขาก็ไปหาหมออะไรอย่างเงี้ยครับ
เราก็เหมือนกับว่า เดี๋ยวขอตัวกลับบ้านก่อน ก็ อืม
พอเคลียร์อะไรเขาเสร็จปุ๊บเราก็ออกมาเขาบอกเขากลับได้เดี๋ยว
ตอบได้ ก็ออกมาปุ๊บคุณตาที่มากับเราก็หายไปไหนแล้วไม่ทราบก็คิดว่าเอออาจจะเข้าไปรออาจจะเป็นญาติกันเลย
เราก็สตาร์ทรถไม่ติด ไม่ติด สตาร์ทอยู่สามสี่ครั้งอะพี่ไม่ติด
เราก็โทรหาตอนนั้นเพื่อนเราอยู่อัมพวาอยู่แล้วเราก็มีเพื่อนทำพวกแบตเตอรี่
เราก็โทรหาร้านแบตบอกพี่ดูแบตให้ผมหน่อยคิดว่าน่าจะเป็นที่แบตเตอรี่
เขาก็วิ่งมาให้เรามาดูแบตตอนนั้นจอดอยู่หน้าโรงพยาบาลครับ
ก็มาดูก็เช็คแบตมันก็ปกติไม่เป็นอะไร อืม

ผมก็เลยแบบโทรหาเพื่อนอีกคนนึงบอกเออช่วยช่วยมามารับหน่อยเดี๋ยวลากรถไปซ่อมอะไรเงี้ยครับ
ก็เขาก็ขับรถมาครับผมผมก็ย้ายตำราไปตอนนั้นคิดในใจแล้วว่าเดี๋ยว
ใช่เพราะคุณตาจะสู้ชีวิตเกินไปแล้วนะ
ครับเอาไปคืน ผมก็เลยใส่รถเพื่อนผม เออ
ก็ตอนนั้นก็ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวมันจะแวะที่บ้านมันก่อน
เพราะมันเป็นทางผ่าน จะไปเอาพวกสายลากแล้วก็พวกอะไรอย่างเงี้ยครับ มาลากรถไฟ ครับ อืม
ก็พอถึงบ้านปุ๊บเนี่ย ปรากฏว่ามันถามผมว่า
อ้าว ทำไมไม่ให้คุณตาเขาลงมารอในบ้านก่อน
ผมก็เลยขึ้นมาตอนไหนเขาบอกอ้าวก็คนที่มากับกระบะหลังรถผมไง
ว่าขึ้นมาคนเดียวคุณตาก็ญาติญาติกับพี่คนนั้นเขาไปด้วยกันหรือเปล่า
บอกนั่นไงคุณตายังนั่งอยู่หลังกระบะรถ ขนลุกเลยนะพี่คือ ครับ
หันไปมองมันอะมันก็มองชี้ไปบอกนั่นไงนั่นยังนั่งอยู่เลย อ่า
แต่เราเห็น เราเห็นแต่รถเปล่า เราไม่เห็น ใช่ครับ
เขาเห็นว่ามีคนนั่งอยู่ในรถ เออ ใช่ผมก็กลัวมันกลัวครับ
เพราะว่ามันมันอุตส่าห์มา มาเป็นเพื่อนผมนะ เออเออ
ก็ไม่พูดอะไร ก็ขับรถไปก็ก่อนที่จะไปที่โรงพยาบาล อ่า
ก็เอาตำราเนี่ยแวะไปคืนที่บ้านก่อน พอไปถึงบ้าน
หรืออะไรเงี้ยเราก็ตะโกนเรียกว่าเออ โทษนะครับ
มีคนอยู่ไหมผมเอาของมาคืน เขาก็เหมือนมีไฟดวงหนึ่งอะ อืม
เปิดอยู่ข้างข้างในบ้าน ก็เห็นหน้าต่างเปิดอยู่ อืม
เราก็เดินเดินมันจะเป็นตัวบ้านข้างหน้าใช่ไหมเราก็อ้อมไปทางหน้าต่าง

เราเห็นคุณตา ไม่รู้ว่าคนเดียวกับที่เพื่อนผมบอกหรือเปล่า อ่า
เขาโผล่หน้ามาเราก็ เหมือนเดินมาบอกคุณตาครับ อ่า
ผมเอาของมาคืนครับ ที่ซื้อหลานคุณตาไปอย่างเงี้ย
เขาบอกมึงเอากลับไป มึงเอากลับไป แล้วเขาเดินถอยไป
พอเขาเดินถอยไปพอเขาหลบหน้าต่างไปครับ
รูปมรณะชาตะอยู่บนหิ้ง รูปคุณตา อ่า

แรกนึกว่าเพื่อนผมเห็นด้วยเห็นมันก็เดินรีบเดินเห็นมันเดินกลับเป็นรถ
มันก็บอกว่าก็ไม่นะเห็นอยู่คนเดียวเห็นก็ตะโกนเรียกอยู่ที่หน้าต่าง
อืม ก็เลยแบบ ตอนนั้นก็ ไม่เอาละ กลับดีกว่า
พอไปถึงที่รถอะครับเราก็ย้าย
ย้ายตำรามาไว้ในรถตัวเองละ แล้วก็สตาร์ทรถอืม

ตาติดธรรมดาเลยพี่
เราก็งงนะมันก็บอกว่าตอนแรกเห็นมันเหมือนไม่ติดแล้วทำไมอยู่ดีมันติดอะไรอย่างนี้

แล้วก็แยกย้ายกลับบ้านขับรถกลับบ้าน ครับ
พอเอาตำรามาถึงในบ้านครับ
กำลังจะเข้าประตูบ้านหมาตัวที่ผมเลี้ยงไว้นะครับไม่มีตัว
ก็ปกติที่มันชอบวิ่งวิ่งวนรถผม อืม
รอบนี้มันเห่า

เหมือนมองไปหน้าบ้านแล้วเห่าเห่ารถ
เป็นพอผมลงมามันก็เหมือนยังเห่าอะครับ
เหมือนมันมันจะปกป้องผมไงมันเดินเข้ามาอ้อมข้างหน้าแล้วมันก็เห่าไป
เราก็เลยรีบขับรถไปที่ตรงที่จอดรถ
แล้วก็เอาตำราออกมาจากรถ
พอเอาออกมาจากรถเข้าโรงจอดรถใช่ไหมครับ
จิ้งจกตกใส่ตำรา สองตัว เออ

ซึ่งมันแปลกคือปกติถ้าจิ้งจกจะตกอะมันตกไม่ตัวนึงก็
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ รอบนี้ตกสองตัวตกลงมาสองตัวบนพานนี้เลยครับอืม
เราก็รีบเอาออก แล้วก็เดินเข้าบ้าน อ่า ครับ
มันก็บึ้มอีกแล้วครับพี่เหมือน มันผ่าลงมา อืม
เราก็ พอยืนอยู่ตรงนั้นคือมันค้างอยู่ตรงนั้นตรงหน้าเทอร์เรสมันจะมี

เหมือนเหมือนว่าตำราผ่านไปที่ไหนอะไอ้ที่อยู่เหนือเขาอะตกลงมา
เราก็รีบเอาขึ้นไปบนห้องพระเลย
แล้วก็เอาไว้ตั้งบนที่เราเตรียมไว้
แล้วก็ปิดประตูห้องพระวันนั้นเราไม่ยุ่งกับตำราเลย
กว่าจะเอาเข้าบ้านได้นี่ต้องบอกว่าสู้ชีวิตมากเลยนะ

นี่แค่เพิ่งเอาเข้าบ้าน ยังไม่รวมถึงเหตุการณ์ต่อจากนี้
ที่มันจะเกิดขึ้นของอาถรรพ์ห้าสิบอย่าง
ที่บอกว่าเหลือสิบห้าอย่าง น่าจะมาจากอันนี้ โคตรมันเลย ต่อ ครับ ใช่ครับ

คืนนั้นนะครับเราก็ปกติเวลาผมเอาครูบาอาจารย์เข้าบ้านเนี่ย
ผมก็จะไหว้ครูบาอาจารย์ บอกครูบาอาจารย์ก่อนอืม
เพราะว่าในบ้านเราก็จะมีครูบาอาจารย์เราอยู่ด้วย ครับ
เราก็จะบอกกล่าว พอวันนั้นเราสวดมนต์เสร็จบอกกล่าวท่านเสร็จก็
แล้วก็ปิดประตูพอ ตกดึกอืม
เราได้ยินเสียงประตูห้องพระที่เราเก็บมาสั่น
ตึ้งเราก็เดินตอนนั้นเราปกติถ้าดังอย่างนี้คนในบ้านต้องมีคนลุกใช่ไหมครับ
แต่ปรากฏว่าเราเดินออกมาคือที่ไม่มีใครตื่นเลยมีผมอยู่คนเดียว
เราก็สงสัยว่ามันอะไรตอนแรกเรานึกว่าแบบเราอาจจะลืมปิดหน้าต่างในห้องหรือเปล่า
ที่เก็บไว้ในห้องตกลงมาแตกหมดเลย ตู้ที่เก็บ ของ ที่มัน เฮ้ย ที่เป็นของอาถรรพ์เฉพาะของอาถรรพ์เท่านั้นอ่า อ่า อ่า อะไรที่เป็นทางด้านของพุทธคุณอะไรพวกอาถรรพ์ใช่ครับที่เป็น ของเกี่ยวกับวิญญาณของเกี่ยว กับคนตายของ เกี่ยวกับ ผีตายโหง

อยู่นิ่งเลย แต่ของที่เหลือเนี่ยตก แตกหมดเลย อืม อืม อืม
ขวดแม่ตะเคียนก็ตกตรงนี้นะครับตกแตก อ๋อที่บอกว่า
ออกหกหกออกหมดจากเหตุการณ์นี้ป่ะ ใช่ตก
แล้วก็ตรงหัวขวดจะแตกเลยครับมาคว่ำเลยแตกเลย
แล้ว ตู้ที่เก็บของพวกนี้แตกออกมาเลยครับ เออ เออ
ในตู้เนี่ยสมัยก่อนผมจะมีเหมือนเป็น อ่า เป็นชิ้น กะโหลก นะครับ ครับ
ระเบิดออกเลยครับกระจกตู้เลยแตก มันแตกออกเลยครับ ระเบิดหมายถึงว่ามัน
เป็นสิ่งเสี่ยงเลยเหรอ หูแรงว่ะ ใช่ครับกระจกตู้ก็เลยแตก
ก็ตอนนั้นทำอะไรไม่ถูกเลยครับโทรหาตอนนั้นก็ดึกแล้วอะ
แต่เราก็ไม่รู้ทำยังไงเพราะว่าแบบเราไม่เคยเจอเหตุการณ์นี้
คือตั้งแต่เราเก็บของมาเราไม่เคยเจออะไรที่แบบ มันสะเทือนขนาดนี้
เราก็เลยโทรหาครูครูเรานะครับที่เรานับถือว่า พอดีผมเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ย
ทำยังไงดีท่านก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเอาผ้าขาวอะ
กองรวมกันไว้ก่อนคือเอา ของที่แบบมันตกระเนระนาดที่มันพังอยู่ตอนนี้ในห้องอะ อืม
เอาเอามารวมกันไว้ก่อนใส่ผ้า ขาวไว้ แล้วเดี๋ยวค่อยเอาไปจำเริญ อืม อืม ครับ
เราก็ทั้งเสียดายทั้งทั้งตกใจอะ แต่ก็ ก็ต้องก็ต้องทำ
เพราะว่ามันมันเต็มห้องไปหมดนะครับเราก็เก็บเก็บเสร็จแล้วก็รวมใส่ผ้าขาว
อะไรที่มันยังมันยังดีอยู่ เราก็เก็บไว้ที่เดิม อะไรที่แบบมันพอ
ซ่อมแซมหรือว่าเปลี่ยนภาชนะหรืออะไรได้เราก็เราก็เปลี่ยน อืม
ก็นับนับดูแล้วเนี่ย เอ่อ เสียหายไปเกือบ ยี่สามสิบชิ้นน่ะ
สามสิบกว่าชิ้น ถ้าห้าสิบ เหลือสิบห้า สามสิบห้าชิ้น สามสิบกว่าชิ้น
ครับ คือเป็นเหตุการณ์ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตเลย
ว่าแบบมันจะเกิดขึ้นบน บนโลกใบนี้ดีกว่าครับ
คือเราเราก็เรียนสายวิทย์มา เราก็ไม่เคยเจออะไรที่มันเป็นในลักษณะ นี้ ครับอืม อืม
เราก็เลยรีบ เก็บเคลียร์เสร็จปุ๊บเราอาจารย์บอกว่าเดี๋ยววันรุ่งขึ้นอะ
เขาจะมาดูให้ว่ามัน เกิดอะไรขึ้นแล้วก็ปิดหลังจากเก็บเสร็จรวมกันเสร็จ อืม
แล้วก็ปิดห้องปิดไฟแล้ว ก็ออกมาเลย พอวันรุ่งขึ้นเนี่ย เราก็รอแกครับ
ว่าแบบเมื่อไหร่แกจะมาแล้วก็โทรหาแกบอกอาจารย์บอกเดี๋ยวจะถึงแล้วสักพักหนึ่ง
ตอนนั้นก็เริ่มเริ่มมืดแล้วครับเราก็เลยรอแกจนแกมาถึง
พอแกมาถึงบ้านปกติคือด้วยความสนิทกันอยู่แล้ว
แกก็จะแบบเข้าบ้านเลยแล้วก็ ก็เรียกเราอย่างเงี้ย อืม
วันนั้นแกจอดรถข้างหน้า ไม่เข้ารั้วด้วยครับ อืม
ไม่เข้าบ้านไม่เข้าบ้าน แกบอกว่าเขาไม่ให้เข้า
จะเข้าไปได้ยังไง แกบอกงั้นวันนี้แค่นี้แกกลับก่อนแล้ว
ไม่ไม่ กลับสรุปว่าวันนั้นแกกลับเราก็ไม่รู้จะทำยังไง อา
ครับ ก็ก็ต้อง แกบอกงั้นเดี๋ยวแกจดของไว้ให้เดี๋ยวพรุ่งนี้
ตอนเช้าให้ไปซื้อของพวกนี้เตรียมไว้ อืม
เดี๋ยว เราอาจจะต้องจัดไหว้ครูบาอาจารย์ชุดใหญ่กันด้วย ไหว้ครูต้องทำ
ครูเลย เราก็จัดไหว้ครูเลย ต้องไหว้ครู
วันนั้นตอนเช้าเราก็รีบจัดของ อืม
แล้วก็เตรียมพวกบายศรีพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม
แล้วก็ไหว้ ไหว้ตำราด้วยแล้วก็ไหว้ครูบาอาจารย์ทั้งหมดด้วย อืม
พอหลังจากไหว้เสร็จ ผมก็เข้าใจว่าเออมัน
มันน่าจะไม่มีอะไรแล้ว อาจจะสงบแล้วอะไร เงี้ยครับ ก็ อืมเออ เออ
กำลังนอนอยู่ในห้องนะครับ ครับ

เพลงเพลงขึ้นของเวลาเราจะ ทำพิธีไหว้ครู

เสียงตะโพน ได้ยินเสียงมาแต่ไกล อืม
เราก็พยายามฟังว่ามาจากไหนจาก

ปรากฏว่าเสียง ดนตรีเนี่ย

ฟังอยู่นานคือปกติเราจะได้ยินเรื่องเล่าว่าแบบ

ผมนั่งฟังอยู่ประมาณเกือบสองชั่วโมง

ปรากฏว่าทุกอย่างก็อยู่ในสภาวะปกติ

ครูบาอาจารย์ทุกท่าน เหมือนทำรับรู้แล้วนะ

มีพี่ท่านหนึ่งเนี่ย เขาจะเอาของอาถรรพ์มาขายผม
ก็เดินทางมาไกลเหมือนกันขับรถมา อืม
พอมาถึงที่บ้าน ปรากฏว่าของที่เขาวางไว้หน้าเบาะรถที่มากับเขาอะครับ

เขาจะเอาอะไรมาขายของอาถรรพ์อะ
เชือกผูกคอ ครับ
ทีหลังติดป้ายหน้าบ้านเลยรับซื้อของอาถรรพ์ทุกชนิด
มีคนจะเอาเชือกโทษนะคนที่ผูกคอตาย

เขาเขารู้ว่าเราเราสามารถที่จะรักษาของเราเนี่ยไว้ได้ โดยที่ไม่มี ไม่มีเอฟเฟกต์ อ่า อ่า
ปรากฏว่าขับรถมาถึงปุ๊บเชือกที่เอาไว้หน้ารถ หาย
คือเขาไว้ในเขาเหมือนไว้ในถุงใช่ไหมครับ
ซึ่งมันก็มันก็เป็นเรื่องแปลก
หลังจากวันนั้นอะหลังจากที่ เราไหว้ครูเราได้ยินเสียงเพลงอะไรหมดแล้ว
ปรากฏว่าผมก็เก็บตำราเล่มนี้ไม่ไม่เคยเปิดของมัน
ไม่เคยเปิดเลยจน เก็บไว้เกือบสามปี

เราก็เห็นว่าในหนังสือเนี่ยเขียนไว้ว่า
ตำราเล่มนี้ถ้าไม่ใช่ครูบาอาจารย์เดียวกัน
ไม่ใช่ลูกหลานไม่ใช่คนสืบทอดเนี่ย อืม
ห้ามเอาไปไม่งั้นถึงกับวิบัติ
เหมือนกับเขาบอกมาก่อนหน้านี้แล้ว
ก็คืออ้างอิงมาจากตัวหนังสือที่อยู่ในตำรานี่แหละ
ว่าห้ามคนที่ไม่ใช่ครูบาอาจารย์เดียวกัน
ไม่ใช่ทายาทไม่ใช่ตระกูลนี้
ห้ามเอาไปครอบครอง ไม่งั้นจะเกิดความวิบัติ ใช่ครับ
ก็ ตกใจครับนิดนึงแต่ว่าพอ เราอ่านถึงชื่อครูบาอาจารย์ เออ
ปุ๊บเนี่ย ปรากฏว่ามีครูสายที่เรานับถือด้วยอืม
แสดงว่าในตำรานี้เนี่ยมีหลายครูบาอาจารย์
ใช่ครับก็จะมีพวกครูหมอยาครูโนราครู หลายๆอย่างอ่า
ซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นครูบาอาจารย์ของเรา

ใช่ครับ ท่านก็เลยน่าจะมาอยู่กับเราได้ เออ เออ
คุณตะกำลังจะบอกว่า เหมือนกับ พอได้สิ่งสิ่งนี้มาที่บอกว่าเป็นตำราครูนี้เนี่ยเข้ามาอยู่ในบ้าน
เหมือนท่านเคลียร์เคลียร์พื้นที่อะไรที่เป็นของอาถรรพ์เนี่ยอยู่กันไม่ได้
คืออะไรที่เป็นของอาถรรพ์ที่เป็นสิ่งที่ดี
คือเหมือนกับว่าเขาเป็นที่มี
เขาเรียกเป็นทิฏฐิที่ดี
อ่า อ่าอ่า อ่าอย่างเงี้ย ก็จะอยู่ได้
แต่ถ้าเป็นพวกมิจฉาทิฐิที่ ผูกอาฆาตพยาบาทแรงๆครับ อ่า
ครับ ก็จะเหมือนมีเหตุที่ต้องให้อันตรธานหายไป

เคก็เหมือนกับว่าอ่าโอเคท่านมาเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านแล้ว
เพราะฉะนั้นนั่นคือต้นเหตุที่ทำให้ของอาถรรพ์ที่คุณตาเก็บสะสมไว้ประมาณสักห้าสิบชิ้น
แตกสลายศูนย์หายไปพังไป สามสิบห้า
เหลือสิบห้าก็เป็นของอาถรรพ์ในทางทางที่ดี

เรียกว่ายังไงบูชา มาเท่าไหร่
ก็ตอนนั้นมันทั้งหมดรวมกับพวกที่เป็น ที่เป็นตำราเยอะๆด้วยก็ประมาณสองหมื่นห้า

ก็สี่ปีได้ ก็ถือว่า

ความแปลกของตำราเล่มนี้อีกอย่างนึงก็คือ อืม
พอหลังที่ผมได้เปิดอ่านใช่ไหมครับ
เราก็เลยอยากจะคุยกับลูกเขา

ไม่มีแล้ว บ้านหลังนั้นไม่อยู่แล้วครับ

ที่เปล่าๆแล้วก็หญ้าขึ้นรกๆ

ไม่อยู่ในที่นี้หมายถึงว่ามันหายไปทั้งบ้านเลยเหรอ?
ใช่ครับเหลือแต่เหมือนเป็นเป็นหญ้าขึ้นรกๆอะครับ

อยู่หลังวัดนะครับมันจะมีเจดีย์เก่า

แต่ว่าปรากฏว่ารอบรอบเนี้ยเราเข้าไปมันไม่มีใครอยู่
เราก็ถามคนที่เขาอยู่แถวนั้นที่อยู่ข้างนอกออกมา
เขาบอกว่า มันถูกรื้อไปเกือบ เจ็ดแปดปีแล้วครับ
บ้านหลังนี้ถูกลื้อไปเกือบเจ็ดแปดปี

แต่คุณตะเพิ่งได้มาเมื่อประมาณสักสี่ปี
ก็ได้มาจากหลังจากที่เขารื้อบ้านไปแล้วดิ

ผมก็ถามว่าแล้วลูกชายเจ้าของบ้านเนี้ย

ตั้งแต่พ่อเขาเสียแล้วเขาก็เดินอยู่อย่างนี้มานานแล้ว

เออคุณตั๊กเข้าไปไหนมา

บ้านหลังนี้ถูกลื้อประมาณสักเจ็ดแปดปี
แล้วตอนนั้นที่คุณตาเข้าไปเข้าไปกี่ครั้ง

เจดีที่เคยเห็นก็ยังอยู่

ทุกวันนี้ก็ยังเป็นปริศนาให้ผมอยู่ว่าไม่รู้ว่ามายังไง
ถ้าเราพูดอย่างนั้นเราพูดอย่างนั้นก็ได้ว่า
หรือท่านพยายามหาใครสักคนหนึ่งเพื่อที่จะมารับสิ่งนี้ไปอยู่ด้วย
อย่างเช่นเป็นคนที่ดูแลได้คนที่คู่ควร
แล้วมันก็หวยมาออกที่คุณตะ
คุณตาชอบแนวนี้อยู่แล้ว
แล้วมันมีความแปลกอย่างคือ
พี่แจ๊คจำมีดเล่มนั้นได้ไหมที่ผมบอกมันตกลงมา
ตอนแรกอะ ก็คิดว่าแบบ คือตอนนั้นผมไม่ได้ซื้อออกมานะครับ

ปรากฏว่าตอนหลังผมไปเจอมีดเล่มนี้

เราก็รู้เลยว่าเออมันเป็นเล่มเดียวกันกับที่ที่ที่เราได้มา
ที่เราเห็นวันนั้นเราก็เลยขอซื้อเขา
แบบ ด้ามไม่ใช่วัสดุทั่วไป อืม

เรื่องของสิ่งที่พอได้สิ่งสิ่งนี้มาแล้ว
ของอาถรรพ์ในบ้านเนี่ยมันค่อยเสียหายค่อยหายไป
ในตำราข่อยที่ว่านี้เนี่ย ข้างในส่วนมากครับ เขาบันทึกอะไรเอาไว้คุณตา
จริงๆแล้วสมุดข่อยครับ มันแบ่งออกแบ่ง เรียกได้ว่าเหมือน
มันเป็นเหมือนสมุดที่เหมือนหนังสือเรียนดีกว่าครับของคนรุ่นเก่า
ที่แบบเวลาเรามีอะไรแล้วก็จดโน้ตไว้เราเรียนอะไรมาเราก็จดโน้ตไว้
แต่คนโบราณเนี่ยเขาจะไม่เหมือนคนปัจจุบันตรงที่ว่าอย่างเราเนี่ยเราเรียนวิชาการเราเรียนวิชาต่างๆใช่ไหมครับ
แต่คนโบราณเนี่ยเขาจะเน้นหนึ่งสมัยก่อนเรื่องของแพทย์สำคัญ
อืม เพราะฉะนั้นวิชาแพทย์แผนโบราณ วิชาหมอ จะอยู่ในตำราเหล่านี้ สอง อืม อื
โหราศาสตร์ คนสมัยก่อนเนี่ยมีความเชื่อกับโหราศาสตร์ อืม

เพราะฉะนั้นเขาก็จะบันทึกเรื่องของโหราศาสตร์ต่างๆไว้ในนี้
ถ้าเป็นหนังสือสำคัญของของพวกแม่ทัพในกอง
จะมีพวกเกี่ยวกับ ตำราไม่ใช่สงครามตำราดวงดาวตำราอะไรอย่างเงี้ยครับ

แต่ความแปลก ของตำราโบราณเหล่านี้ อืม
คือ เขาบันทึกแต่ไม่ได้บันทึกแค่ตัวหนังสือ

อ่า วิชาไหนที่เป็นวิชาต้องห้ามเป็นวิชาของตระกูลเนี่ย อื
เขาก็จะทั้งสาบแช่งทั้งเหมือนเอาดวงวิญญาณหรือพูดที่เป็นพูดของวิชาใส่เข้าไป
เพื่อให้แบบเขาเรียกว่าเป็นการเฝ้าดูแลตำราไม่ให้ไม่ให้สูญหายไม่ให้เสื่อมหายไป
สมมุติว่าคุณตะเปิดอ่านแล้วมันมีเรื่องของตำราแพทย์
หรือว่าตำราอะไรต่างในการช่วยเหลือคนได้
ในการเอาไปทำนู่นทำนี่ได้เราสามารถทำได้ไหมตามตำรา
ก็อย่างอย่างตอนนี้นะครับ ที่ที่ผมศึกษา
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยวิชาเก่าๆของคนโบราณเนี่ยเอามาทำได้
แต่เราก็ต้องเอามาวิเคราะห์ด้วยว่า มันเอามาใช้แล้วเนี่ยมีผลดีผลเสียหรือเปล่า
หรือว่าคือคนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะหวงวิชา
เขาจะซ่อนบางอย่างไว้ในตำราที่ไม่บอกแต่จะพูดปากเปล่าสืบกันไป อย่างนี้ก็มี
หรือถ้าในบ้านเขาเนี่ยมีตำราหลายเล่ม เขาก็จะซ่อนไว้ระหว่างเล่ม อืม
ต้องมีทั้งหมดถึงจะรู้ว่ามันคืออะไร

คนโบราณเก่งมาก เออนะฮะ
คุณผู้ชมคิดเหมือนผมไหม

ผมคนหนึ่งไม่มีโอกาสค่อยได้เห็นสักเท่าไหร่

ไม่ต้องให้เห็นข้างในก็ได้นะครับ

รห้าหรือรหกนะครับ ครับเป็นร้อยปีป่ะ

ผมว่าให้ให้คนรุ่นใหม่

โอ้โห นี่ครับ เก่าจริง
วางก็ได้ครับผมไม่กล้าจับ ไม่

บันทึกทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้

เขาเรียกว่าตามตำราของครูท่าน
นั้น ครับใช่ครับก็ตำราเล่มหนึ่ง

ลายๆแขนงความรู้ไว้ ครับ ซึ่ง อืม อืม อันนี้มีประมาณสักกี่ท่านครับ
อาจารย์ที่บันทึกเอาไว้ ก็เกือบสิบเกือบสิบท่านนะ ครับใช่ครับ ยังครับ ยังครับ คือ มันจะมีบางอย่างที่แบบ เกือบสิบท่าน คุณต้าเปิดอ่านหมดยัง ทำไมถึงไม่เปิดอ่านหมด

ถ้าเราเผลอไปอ่านปุ๊บ ครับ
กูลของกูเท่านั้น คนอื่นมาอ่าน ขอให้ว่าว่าว่ากันไป ก็อาจจะ เป็นไปได้ถูกไหม ใช่ ใช่ครับใช่ครับเราก็เลย ก็เลยไม่กล้าที่จะอ่านทั้งหมด ขนลุก

เปิดแล้วเราเห็นว่ามันเป็นอย่างวิชาแพทย์
รืออะไรเงี้ยครับ ที่เรา สามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้ อืม อืม

เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมผู้ฟังครับ

แล้วก็ดูแต่ตา

อันนี้หนึ่งคือมันเป็นของโบราณด้วย

คุณตะซึ่งเป็นเจ้าของ

ยังไม่กล้าที่จะเปิดอ่านแบบเต็ม

การเปิดอ่านแล้วถ้าเกิดว่ามันมีคำสาบแช่ง

ไม่รู้เหมือนกันว่าคำสาบแช่ง

ของสะสมของคุณตะซึ่ง

แต่ละคนมีไม่เหมือนกัน

รถเหล็กไอ้มดแดง

แต่ก็จะมีคนบางกลุ่มอย่างเช่นคุณตะ

นี่คือสองชิ้นที่เอามาโชว์เอามาให้ดูกัน

แล้วเอามาที่ที่ถ่ายรายการเราอะ ครับ

บอกกล่าวท่านมีการทำพิธีอะไรก่อนไหม

ต้องอย่างพี่มันแก้ว

หนึ่งก็คือต้องแจ้งพี่เขาก่อนว่า

เราก็จะใช้จิตเราอธิษฐานถึง

พูดทางสื่อทางจิต ใช่ครับ

บอกพี่เขาว่า เดี๋ยวเราจะพาพี่เนี่ย

ก็อยากให้พี่เป็นที่รู้จักของคนอื่น

ประมาณนี้ครับ โอเคนั่นคือในส่วนของพี่ม่านแก้ว

เอาไว้ผูก
ดวงจิตไว้กับของบางอย่างอะไรอย่างนี้ หรอ

เดี๋ยวนะนอกจากจะสะสมของ

จะดูแลสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ครับ

แต่ว่าเราอาศัยธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นหลักครับ อ่าอ่

หรืออะไรเงี้ยครับ เราอาศัยธรรมะ อืม

ก็อย่าไปทำร้ายใคร ถ้าพี่อยู่ตรงไหน อืม

อะไรอย่างเงี้ยครับ อาศัยอย่างนั้นมากกว่า

อันนี้ต้องจุดธูปบอกท่าน
ตั้งแต่ก่อนออกก่อนมา

ตอนเราออกมาไม่มีปัญหาอะไร

ตั้งแต่วันที่ได้สมุดคอยมา

หรือว่าความแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นในบ้านอาจจะมีบ้าง
มีบ้างที่เวลาเราสวดมนต์เนี่ยครับ
แล้วเวลาเรา เอ่อนั่งสมาธิอะไรเงี้ย
ก็จะมีบางครั้งเนี่ย

ก็จะมีเหมือนคนมาแตะบ่ามั่งลูบหัวบ้างเงี้ยครับ เหมือน ท่านมาให้พรใช่ ครับ อืมก็ถือว่าเป็น เรื่องที่ ดีอ่า โอเคโอเค ฮ่า เอาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ
ท่านไหนที่รับชมแล้วก็
ใช้ดุลยพินิจแล้วก็วิจารณญาณของแต่ละท่าน

เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริง
แล้วก็ยังมีอีกหลายเรื่องนะ
ที่คุณตะเนี่ยเขาจะเอามาค่อยทยอยเล่าให้พวกเราได้ฟังกัน
เกี่ยวกับซีรีส์ของอาถรรพ์ของเขา
วันนี้ขอบคุณคุณตะนะครับ ขอบพระคุณ ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจากคนเห็นผี
และแขกรับเชิญของเราในค่ำคืนวันนี้พร้อมเป็นที่เรียบร้อยครับ
เรื่องราวของเขาน่าสนใจมากเป็นเรื่องราวของคุณเป้

เรื่องราวที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้ครับ
แน่นอนว่ามันไม่ใช่เรื่องผีเรื่องสางโดยตรง
แต่มันเป็นเรื่องของคุณสัยมนต์ดำ
ทุกวันนี้เนี่ยเขายังมีการถกเถียงกันอยู่
ว่าเฮ้ยตกลงมันมีหรือไม่มี
และวันนี้เรื่องราวที่จะมาพูดคุยกันชื่อเรื่องว่ากรรมสนอง
แน่นอนนะครับว่าเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับคุณสายมนต์ดำ

เดี๋ยวต้องมาฟังเรื่องนี้ของคุณเป้เป็นยังไงครับ

คือเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องที่พี่สาวคนหนึ่งเล่าให้ผมฟัง

พี่จีเนี่ยเขามีสัมผัสพิเศษ

ที่ได้รับรู้ถึงเรื่องวิญญาณ
หรือความลี้ลับที่คนธรรมดามองไม่เห็น

จุดเริ่มต้นของแกเนี่ยในสมัยเด็ก

พี่แจ๊คเขาก็เด็กนะก็ไปโรงเรียน

พี่เขาวิ่งไปตรงที่เหมือนกับเป็นกำแพง

ทีนี้ก็เหมือนเห็นคนแก่คนหนึ่ง

ยืนอยู่ตรงบริเวณที่เป็นกำแพง

เหมือนเรียกเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้โอเค

เพื่อนเนี่ยกำลังเหมือนกับวิ่งหาเขาอยู่
ด้วยความที่เขากลัวที่จะโดนเหมือนกับจะโดนโป้งหรือโดนอะไร

มันเป็นซอกเล็กที่เด็กมันเข้าไปได้
แล้วก็พี่จีก็เลยคานเข้าไปในซอกนั้น

เขาก็เลยเฮ้ยก็เลยคานออกมาคานมาออกมาจาก

พอคานออกมาปุ๊บทีเนี้ย

เด็กแถวนั้นที่วิ่งตามหาแกอยู่

แล้ววิ่งหนีกันหมดทั้ง

เพราะว่าแกไม่ได้ออกมาแค่ตัวเปล่า
แกไปหยิบหัวกระโหลกของคนตายออกมาด้วย

ทีนี้เสียงมันดังจนถึงกับพะโลงคนหนึ่ง

พี่จีอะพี่จีก็เลยเขาเป็นเด็ก

เริ่มสัมผัสตรงนี้มาได้เรื่อยๆ จนพี่เขาเนี่ยอายุได้ สิบเจ็ด ปี
ก็ได้มาอยู่อาศัยอยู่ที่จังหวัดสมุทรประการกับอยู่กับพ่อกับแม่นะฮะ
มีบ้านหลังเล็กครับเป็นบ้านที่ไม่ใหญ่โตอะไรมากมายก็เป็นบ้านไม้
วันหนึ่งครับพี่จิเนี่ย เขาได้ไปเห็นป้าคนหนึ่ง เดินมาด้อมๆมองๆอยู่บริเวณตรงข้ามบ้านของแกเนี่ย
ปล่อยเงินกู้ให้กับคนแถวนั้นนะฮะ

และป้าคนนี้รักพี่คนนี้มาก

แล้วก็มีสาวแถวนั้นหมายตามองมากเลย
ลูกก็หล่อแจ๊คแล้วก็ยังมีฐานะอีกอะไรอย่างเงี้ย
สาวก็แบบจ้องมองพี่ออสมากแต่พี่ออสไม่มองใครเลย
พี่ออสเนี่ยได้ไปหลงรักกับผู้หญิงคนหนึ่งชื่อพี่กิ๊กนะฮะ
กิ๊กนี่ก็เป็นคนต่างจังหวัดครับเป็นคนต่างจังหวัดที่ย้ายเข้ามา
ที่อยู่จังหวัดสมุทรการมาทำงานนะฮะแล้วก็มาชอบคอกับพี่ออส
พี่ออสเลยเนี่ยก็เลยคว้ามาแล้วก็มาหาคุณแม่
แล้วก็บอกว่าคนนี้คนที่เขารักแล้วก็แต่งงานด้วย
คุณแม่ก็เลยเหมือนกับ เออ ไม่ได้เอกใจอะไรเพราะว่าตามใจลูกนะฮะ
ก็เลยสร้างบ้านหลังนี้เพื่อไปเรือนหอ
ก็คือบ้านหลังนี้เป็นเรือนหอให้กับลูกชายตัวเอง เออ ใช่ครับ
จากนั้นฮะก็อยู่กันมาเรื่อยพี่พี่จีบอกว่า
สองคนเนี่ยพี่ออสกับพี่กิ๊กเนี่ยเขาเป็นคนที่อัธยาศัยดีมากนะฮะ
เขามาเข้ามาคุยมาอะไรทุกอย่างกับครอบครัวของพี่จีเนี่ย
จีเนี่ยเหมือนกับว่าเข้าออกนอกในได้สบายเลย
นอนไปกินอยู่ที่บ้านของพี่ออสกับพี่กิ๊กได้สบายเลยนะฮะ
ก็เป็นอย่างนี้มาทุกวันทุกวันทุกวัน
วันหนึ่งครับพี่จิเนี่ยเขาเริ่มไปเรียนต่อ
แล้วก็ต้องไปอยู่ที่กรุงเทพย้ายไปอยู่ที่กรุงเทพนะฮะ
ก็เหมือนกับนานๆจะกลับมาที

แต่ข่าวเนี่ยก็ยังรู้ว่าพี่กิ๊กเนี่ยเริ่มท้อง
จากนั้นก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่พี่จิได้กลับมาเยี่ยมบ้าน
ก็ปรากฏว่าพี่กิ๊กเนี่ยคลอดลูกออกมาแล้ว

แต่พี่จีบอกว่าพอได้เข้าไปคุยกับพี่กิ๊กเนี่ย

จากคนที่คุยเก่งอัธยาศัยดีเป็นคนที่ซึมเศร้า

ใช่ครับแล้วก็สิ่งที่แกสังเกตได้คือว่าพี่ออสไม่กลับมาแล้ว

ไม่เคยเห็นพี่ออสเลยก็เลยถามว่าพี่กิ๊กเอ่อแล้วแฟนพี่อะ
แฟนพี่อยู่ไหนอะไรอย่างนี้ไม่เห็นมาเลยแกก็พูดเหมือนกับปัดไปว่าพี่ออสคงงานเยอะ อะไรประมาณนั้นนะแกก็เลยเห็นหน้าสีหน้าไม่พอใจหรือ สงสารก็เลยไม่ได้ถามต่อ
ของแม่ของ พี่จิเนี่ยก็เลยบอกว่าเอ้ยจิเอ้ย เองอะไปอยู่เป็นเพื่อนกับพี่เขาสิ เขาจะได้ไม่เหงา มีอะไรจะได้คุยกันปรึกษาหารือกัน โอเคทีนี้พี่จิก็เลย ไปนอนอยู่บ้านหลังนั้น ไปคลุกคลีอยู่บ้านหลังนั้น ครับ เออครับ
ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพราะว่า
พี่จิเนี่ยก็นอนเล่นอยู่ตั้งแต่เล็กแล้วตั้งแต่ ใช่ครับนะฮะตกกลางคืนนะครับพี่จิเนี่ยก็กางมุ้งกันอาบน้ำอาบท่าเพื่อที่กางมุ้งกำลังจะนอนแล้ว พี่กิ๊กเนี่ยเขาคว้ากระโถนมา เขาก็ชินกับบ้านหลังนี้อยู่แล้ว
เป็นกระโถนนะ แล้วก็บอกกับพี่จีว่าจิ คืนนี้ถ้าปวดท้องอะไม่ต้องเข้าห้องน้ำข้างล่างนะ ไอ้ตรงนั้นพี่จิก็เริ่มไม่เอะใจเลยเพราะว่าก็เคยใช้อยู่นะ ที่เอะใจคำหนึ่งที่ที่ที่พี่กิ๊กบอกว่า จิแล้วถ้าคืนนี้ถ้าได้ยินเสียงอะไรไม่ต้องทักนะ อ่า อืม อ่า เฮ้ย
อืมเขาก็ชินกับบ้านหลังนี้อยู่แล้วอืม
ซึ่งมันเป็นบ้านเหมือนเหมือนเป็นไม้ ใช่ครับ และนั่น อ่าใช่ข้างบนเป็นไม้ ถูกถูก

แล้วก็เก็บเสื้อผ้ากลับที่กรุงเทพเลยวันนั้นเลยครับ

ตั้งแต่นั้นมาก็พี่จิเนี่ยก็อยู่ที่กรุงเทพไม่มีข่าวแล้ว
แต่พี่กิ๊กเนี่ยต้องอยู่บ้านหลังนี้คนเดียวกับลูกสาว
ซึ่งเขาเผชิญอยู่กับอะไรก็ไม่รู้ด้วยนะ

จากนั้นก็เหมือนกับคุณแม่ของทางพี่จีเนี่ยบอกว่า
ทางคุณกิ๊กเนี่ยพี่กิ๊กเนี่ยได้ติดต่อกับน้องสาวที่ที่ต่างจังหวัดให้มาอยู่เป็นเพื่อน ครับ
แต่พี่แจ๊คอยู่ได้ไม่ถึงไม่ถึงสิบวัน ก็ต้องย้ายกลับ อืม
เพราะว่าน้องสาวของพี่กิ๊กเนี่ยนะฮะได้มาบอกว่าอยู่ไม่ได้บ้านหลังนี้
เพราะว่าที่นอนทุกคืนเนี่ยมันมีเสียงแปลกๆแล้วก็มีอะไรบางอย่างที่เขาสัมผัสได้ว่า

ไม่ว่าจะเป็นเสียงรูดขูดขีดตามกำแพงบ้าน
หรือก็มีอะไรบางอย่างที่อยู่ตรงปีนไต่บนหลังคาอะไรอย่างนี้
แกก็เหมือนกับยังไม่เห็นภาพชัดเจน
มีอยู่คืนหนึ่งที่แกตัดสินใจไม่อยู่บ้านหลังนี้แล้ว แกนอนอยู่คนเดียว

ก็ได้ยินได้ยินเสียงเหมือนคนเนี่ยกำลังเอาของอะไรบางอย่างมากรีด ขูดเหมือนกับชั้นล่างข้างบนอะไรเงี้ย
สงสัยนะก็เลยตัดสินใจพี่แจ๊คไปเปิดหน้าต่างดู

เห็นเป็นร่างคนแบบดำเงาเนี่ยตายปีนตายกำแพงต้นไม้อะไรอย่างนี้ขึ้นมา
แล้วก็มีบางเล็บเนี่ยยาวรูดกรีดกำแพง
พอสายตากำลังจะแงะขึ้นไปมองที่บนหน้าต่าง

รู้ทันทีเลยว่าบ้านหลังนี้ไม่ธรรมดาแล้ว
พอเช้ามาเนี่ยก็เลยเอาเรื่องนี้มาเล่าให้กับพี่สาวฟัง
พี่แจ๊ค พี่กิ๊กไม่มีท่าทางที่น่ากลัวหรือว่าหวาดกลัวแต่อย่างใด
ตกใจอะไรเลยกับเรื่องที่น้องสาวเล่าให้ฟัง
น้องสาวของแกบอกว่า พี่กลับไปอยู่บ้านเราเถอะ

มันไม่ธรรมดานะมันน่ากลัวมันมีเรื่องแบบเนี้ย
มันไม่ใช่บ้านคนที่เขาอยู่กันแล้วอะ
แต่พี่กิ๊กบอกคำนึงว่าเขารักพี่ออส

แกก็เลยเหมือนกับไม่อยากไปยื้อไปรั้งอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยเก็บเสื้อผ้าย้ายออกไปวันนั้น ครับ
ตั้งแต่นั้นมานะฮะก็ผ่านมาเรื่อย
พี่กิ๊กเนี่ยก็รอรอพี่ออสรออยู่เรื่อยไม่มาสักที

แต่กลับมาการกลับมาของพี่ออสครั้งเนี้ย

ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์และก็นิสัยของเขานะฮะ

คล้ำดำและไม่หล่อเหมือนเดิม

และที่เปลี่ยนไปจากกิริยาของเขาคือ

จากทะเลาะกันเบาๆนะเสียงดังขึ้นดังขึ้น
และสุดท้ายก็ตบตีพี่กิ๊ก
แม่ของพี่จิเนี่ยที่อยู่บริเวณตรงนั้นรู้สึก
เฮ้ยออสเปลี่ยนไปมากทำไมออสถึงเป็นคนอย่างนี้
เป็นคนที่แต่ก่อนน่ารักไงอัธยาศัยดีแต่ทำไมเขาเนี่ยไม่เหมือนคนเดิมเลย ครับ
จากนั้นพี่ออสก็ไปไปมาสุดท้ายก็ไม่กลับมาอีกเลยหายไปเลย
จากนั้นพี่กิ๊กเนี่ยก็ยังรอคอยพี่ออสกลับมาเหมือนเดิม
รอแล้วรอเล่าก็ไม่กลับมาจนตัวเองทนไม่ไหวไง
ก็รู้ว่าแฟนตัวเองทำงานอยู่ที่ไหน
เป็นทหารอยู่ที่ไหนก็เลยตามไปที่ทำงาน
แต่ก็ไม่เจอพี่ออสเจอกับหัวหน้าของพี่ออส
พอเจอหัวหน้าเสร็จปุ๊บก็ตัวเองก็ไประบาย
ระบายความในใจไปปรับทุกข์ว่าพี่ออสเนี่ยทิ้งลูกทิ้งเมีย
ไม่เคยกลับมาเลยเป็นเพราะอะไรช่วยตามให้พี่ออสกลับมาทีได้ไหม
แต่หัวหน้าเขาไม่สามารถทำอะไรได้เลยแจ๊ค
กิ๊กเนี่ยไปหาทุกครั้งเลยนะไปบ่อยมากวันเว้นวันจนไปเกือบทุกวันไปตามหาสามีตัวเอง
พี่กิ๊กเนี่ยแกเป็นคนบ้านไงแกไม่อยากไปลบลาค่าฟัน
แกก็เลยตัดใจหอบลูกหอบเต้ากลับที่บ้านนอก
แล้วก็ทิ้งบ้านหลังนั้นไม่มีใครอยู่ในช่วงนั้นนะฮะ กลับบ้านนอกไป
จากนั้นนะ แม่ของแม่ของพี่จี ก็ได้เห็นพี่ออสอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าพี่ออสกลับมาครั้งนี้แม่เขาเป็นคนพาไปหาหมอ
เพราะว่าพี่ออสเริ่มไม่ไหวแล้วพี่แจ๊ค เริ่มเริ่มผอมลงผอมลงซูบลง
จากนั้นแฟนใหม่ที่ที่คบกันอยู่ก็ทิ้งแกไปเลย
จากที่กินอะไรไม่ได้จนพี่ออสเนี่ยเริ่มกินไม่ได้ทุกกินทุกอย่างไม่ได้
แล้วก็ผอมลงผอมลงผอมลง จนไม่ไหวฮะ
คุณแม่เนี่ยพาไปหาหมอตรวจทุกสิ่งทุกอย่างไม่ทราบสาเหตุว่ามันเกิดจากอะไร อืม
ทีนี้แม่ของพี่ออสเนี่ยก็เลยนึกถึงพระพระที่เอามาทำพิธีตอนแรก
ที่เอามาเจอบ้านที่มาอะไรเออที่มาสวดที่บ้านเนี่ย
เข้าไปตามหาเพื่อที่จะให้ดูซิว่าลูกตัวเองเป็นอะไร
ทำไมถึงมันน่ากลัวรุนแรงขนาดนี้
พอไปถึงพระรูปนี้ท่านมรณภาพไปแล้วพี่แจ๊ค
แม่ของพี่ออสก็เลยเคว้งเลย
ใครชาวบ้านคนไหนที่บอกมีหมอดีหมอดังไหน
แม่พี่ออสพาไปรักษาหมดเลย แต่สุดท้ายรักษาไม่ได้พี่แจ๊ค อืม
พี่ออสเสีย คือหมายถึงว่าร่างกายไม่ไหว

แต่ก่อนที่พี่ออสจะเสียเหมือนเขาทรมานมากเจ็บปวดมาก
แม่ของพี่ออสเนี่ยรับเรื่องนี้ไม่ได้เลย
พอลูกชายคนโตของแกเนี่ยแกเป็นคนที่รักมาก
แล้วก็ฝากอนาคตไว้กับพี่ออส
พอพี่ออสเสียตัวเองก็ทรุดโทรมลง
และสุดท้ายก็มีอาการเดียวกับลูกของแกเลย
มีอาการปวดท้องนะฮะแล้วก็ผอมลงผอมลง

จากนั้นนะฮะก็คนชาวบ้านแล้วก็คนที่อยู่ในบริเวณละแวกหมู่บ้านหลังนั้นนะ
ร้องปวดท้องทุกคืน
เหมือนตัวเองทรมานมากนะฮะ ทุกคนจะรู้เลยว่าคืนนี้เสียงเนี้ย
เป็นแม่ของพี่ออส เสียงของแม่ อืม อืม ใช่ครับ
จะร้องอยู่อย่างนี้ทุกคืนทุกคืนและมีอยู่คืนนึงที่แกร้องแล้วเสียงมันเงียบ
คลิปเหมือนตัด นั่นคือแม่ของพี่ยอด เสียชีวิต เสียโอ้โห
พอแม่พี่ออสเสียชีวิตนะฮะ สามีของแกเนี่ยแล้วก็ลูกชายคนเล็ก
พอรู้ว่าแม่เสียนะก็เลยปล่อยบ้านหลังนี้ให้คนเช่า ครับ
พอคนมาเช่ามันเป็นบ้านหลังใหญ่พี่แจ๊คแล้วก็บ้านสวย
และเช่าในราคาที่ไม่แพงไม่แพงนะฮะพอมาเช่าอยู่อาศัยกันเนี่ย
สิ่งที่ทุกคนไม่ว่าใครจะมาอยู่บ้านหลังนี้จะรักกันแค่ไหน
สิบปียี่สิบปีต้องเลิกลากันหมดทะเลาะกันตบตีกันตลอด
เวลาที่เข้ามาเนี่ยรักกันนะ แต่พออยู่ได้ไปสักพัก
ต้องมีเรื่องหรืออะไรบางอย่างที่ต้องทะเลาะกันตบตีกัน
เหมือนมีอาถรรพ์อย่างนี้เหรอใช่จนชาวบ้านเขารู้ว่าบ้านหลังเนี้ย
มันต้องคำสาป เหมือนอะไรบางอย่างกับบ้านหลังเนี้ย
จนไม่มีใครกล้าเข้ามาเช่ามาอาศัยอยู่บ้านหลังนี้อืม
ทีนี้เรื่องราวของบ้านหลังเนี้ยมันก็เลยเงียบไม่มีใครเช่า
กลายเป็นบ้านล้าง เอ่อทางลูกชายคนเล็กของของแม่พี่ยอดที่เสียไปอะ ครับ
ก็เลยตัดสินใจคุยกับพ่อบอกว่าขายอืม
ขายให้กับญาติที่สนิทกันในราคาที่ถูกมากพร้อมกับที่ดิน
ครับ จากนั้นนะครับก็บ้านหลังนี้ก็ถูกไปอยู่กับญาติแล้ว
ญาติญาติของลูกชายแกเนี่ยก็รู้ว่าบ้านหลังเนี้ยมีประวัติ
ยังไงก็เลยไปเชิญไปนิมนต์พระมารดน้ำมนต์เพื่อปัดรังความทั้งหมดเลย
ครับ แล้วก็สั่งลูกน้องให้ทุกคนเนี่ยลื้อบ้านหลังนี้พี่แจ๊ค
ต้องลื้อลื้อทั้งหลังเลยเออคนงานอะพอลื้อบ้านหลังเนี้ย
พี่แจ๊ครู้ไหมว่าเขาเจออะไร เนี่ยไอ้คำถามอย่างนี้นะ เจออะไร
คุณเป้ เขาเจอรูปปั้นคนที่หันหลังชนกันให้หันหลังออกหากัน
ทุกทีเราจะได้ยินว่าหันหน้าเข้าหา
เป็นการทำเสน่ห์ปกติทั่วไปเนี่ยให้คนรักคนหลงใช่ครับ
จะต้องเป็นรูปปั้นที่หันหน้าเข้าหากันครับแต่นี่คือหันหลังชนกัน หันหลังออก
แล้วก็มีสายสินพันรอบตุ๊กตาสองตัวนี้แน่นหนาแน่นหนาเลย
พอชาวบ้านเขาเจอตุ๊กตาตรงนี้เขารู้ทันทีแล้วบ้านหลังเนี้ย
ต้องมีคนทำของใส่ ทีนี้เรื่องราวมันก็กระจายไปทั่ว
แจ๊คจะรู้ว่าคนชาวบ้านแถวนั้นเวลามันรู้เรื่องแบบนี้
ข่าวมันรวดเร็วมากนะยิ่งกว่าโซเชียลอีกนะใช่ครับ
มันกระจายไปอย่างรวดเร็วนะฮะ แล้วก็ไปสืบเสาะมาว่า
พอคลี่คลายเรื่องนี้มาแล้วก็คือว่า แม่ของพี่ออส
เป็นคนทำของใส่บ้านหลังเนี้ย ทำไมอะ แม่ของพี่ออส
ไม่เคยรักลูกสะพ้ายคนนี้เลยพี่แจ๊ค เขาเป็นคนที่หมายมั่นปั้นมือ โอ้โห
ที่จะให้พี่ออสเนี่ยรักกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ฐานะเท่าเทียมกัน
แต่ไม่อยากขัดใจลูกชายไงเพราะรักมากไม่อยากมีเรื่องกับลูกชาย
ก็เลยตามน้ำไป แต่ใจอีกทางหนึ่งคิดไปอีกอย่างหนึ่ง ใช่
จึงออกอุบายฮะการสร้างบ้านหลังนี้และพระรูปนั้น
แม่ของพิจิบอกว่าไม่ใช่พระไทยการแต่งตัวการสวดมนต์ทำพิธีต่าง
มันไม่ใช่ของคนไทย อ่า มันคือพระเขมร อ่า
ซึ่งวันนั้นที่มีการนิมนต์พระมาที่บอกว่าจะมาทำบุญบ้านเอามาสวด
ลึกลับจังเลยอะ ใช่ครับพอเขารู้ว่าแม่แม่เป็นคนทำน่ะ
ก็ยังรู้สึกว่าพี่ออสกับพี่กิ๊กเนี่ย
ทะเลาะกันแล้วเลิกกันซึ่งมันสำลิดผลมันได้ผล
เขาก็ย้อนกลับไปทำของอีกรอบหนึ่งพี่แจ๊ค
เพื่อที่จะทำใส่ลูกตัวเองด้วยนะ
เพื่อที่จะให้ลูกชายตัวเองหลงรักกับผู้หญิงคนนั้นที่หมายมั่นปั้นมือเอาไว้

แล้วก็ไปทำอีกอย่างหนึ่งคือให้ลูกชายกับผู้หญิงที่หมายมั่นปั้นมือไว้รักกัน

ซึ่งตัวเองไม่ได้รู้เลยว่ามันจะมีผลอะไรตามมา อืม
ก็ไปทำเพื่อที่จะให้ลูกชายเนี่ยรักกับผู้หญิงคนนี้

เหมือนกับมีอะไรบางอย่างที่เขาเชื่อกันว่า
ถ้าคนที่ถูกทำของเนี่ยทำผิดศีลหรืออะไรบางอย่างเนี่ย
ของตัวนั้นมันจะกัดกินตัวเองมันจะเข้าตัวเอง

ก็คือตัวเองเลือกทรมานทุกทรมานโดยการที่ไม่สามารถกินอะไรได้
และก็ต้องมาจบชีวิตด้วยอย่างทุกข์ทรมานนะพี่แจ๊ค
และอย่างที่เรารู้ว่าพอของสิ่งนั้น

มันจะย้อนกลับไปหาคนทำ ใช่
นั่นก็คือแม่ของพี่ออส แล้วพี่ออสแล้วแม่ของพี่ออสก็ ตายอย่างทุกข์ทรมาน

จากนั้นก็เรื่องนี้ทุกคนก็เศร้ากันหมดเลยว่าไม่คิด
คิดว่าแม่ตัวเองจะทำใส่ลูกได้ อืม
พี่กิ๊กที่อยู่จากจังหวัดวันหนึ่ง
แกได้มีโอกาสได้กลับมาที่จังหวัดสมุทรประการ ครับ
แล้วก็มาทำงานเป็นพนักงานขายของที่ห้างนะฮะ อืม

สามีใหม่ก็รักแกมากเลยแล้วก็รักลูกสาวของแกด้วย

และสามีของของพี่กิ๊กทุกวันนี้ ก็คือหัวหน้าของพี่ออสแหละครับ

กลายมาเป็นความสงสารจากความสงสารกลายมาเป็นความรัก
อืมวันนี้ก็อยู่กินด้วยกัน

แต่อย่างน้อยเนี่ยตัวของพี่กิ๊กก็หลังจากที่ผ่านเรื่อง เลวร้ายมานะ
ก็ยังมีทางดียังได้เหมือนกับหลุดพ้นจากบ่วงกรรมบางสิ่งบางอย่างออกมาได้
ทั้งตัวพี่กิ๊กเองแล้วก็ตัวลูกเองถูกไหม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการทำคุณสัยมนต์ดำเราได้ยินได้ฟังกันมาหลายเรื่องนะ

แต่อยากจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าเรื่องพวกนี้เราปฏิเสธไม่ได้ว่ามันไม่มีจริง
มันมีอยู่จริงแต่อยากจะบอกอย่างนี้ว่าของปลอมก็มีของจริงก็เยอะ
ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับ คนหลายหลายท่านนะครับ
ว่าจะเป็นคนอย่างเราคนที่เขาเป็นนักธุรกิจจ๋า
หรือแม้กระทั่งคนที่แบบมียศถาบรรดาศักดิ์
เขาเชื่อเรื่องพวกนี้นะเขาเชื่อจริงนะครับว่าการทำคุณสัยมนต์ดำไม่ว่าทางใดทางหนึ่ง
การทำให้คนมารักการทำร้ายคนการทำให้คนเกลียดกันมันมีอยู่จริง
เพราะฉะนั้นเราฟังเรื่องนี้เราได้อะไรจากเรื่องนี้
แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องของกรรมที่คุณแม่ของพี่ออสเป็นคนก่อขึ้นมา
โดยทำร้าย ลูกสะพ้ายตัวเอง และผลสุดท้ายกรรมทั้งหมดนะครับ
มันก็กลับมาหาลูกชายของแกเองและมันก็วนกลับไปหาตัวแกเอง
แล้วก็พี่แจ๊คครับเรื่องนี้ครับพี่จิเขาบอกว่าอยากจะฝากเรื่องนี้มาให้ผมถ่ายทอด
แล้วมาแชร์ประสบการณ์ตรงนี้มากเลยนะครับเพราะว่าเขาไม่อยากให้คนที่ไปทำแบบนี้
ใช้คำว่านิยามรับที่ผิดนะฮะ
ถูก มันไม่ใช่ความรักนะการทำแบบนี้อย่าบอกว่ามันคือความรักมันไม่ใช่ความรัก
ไม่ว่าจะเป็นความความรักจากพ่อจากแม่หรือความรักที่เราไปแอบรักใครและไปทำแบบนี้ใส่เขา
โดยที่เขาไม่เต็มใจอะแจ๊คสิ่งที่มันตามมาคือมันไม่ได้สวยงามอย่างที่เราเห็น

แล้วเรื่องนี้พี่แจ๊คลองฟังดีนะมันไม่ได้มีผีออกมาหลอกหลอนให้เห็นนะ
แต่สิ่งที่มันน่ากลัวกว่าผีมันคือคน
คือคนครับคือความคิดและจิตใจของคนนั่นคือน่ากลัวที่สุดในโลกแล้วฮะกับ
คนที่มีความคิดและจิตใจที่ไม่ดีเป็นลบอะนะอันนั้นคือสิ่งที่น่ากลัวมากกว่าผี
เพราะฉะนั้นอย่างที่คุณเป้พูดแหละครับว่าสิ่งเหล่านี้อย่าไปยุ่งอย่าไปคล่องอย่าไปเกี่ยวมัน
ไม่ว่าทางใดทางหนึ่งการที่จะใช้วิธีการเหล่านี้แล้วบังคับให้คนนี้มารักเรามาชอบเรา
มันไม่ใช่ความรักมันคือการบังคับ
กลับกันฮะไปใช้วิธีการแบบนี้ในการไปทำร้ายใครไปสาบแช่งใคร
สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันจะได้ผลแค่ช่วงแรกๆหลังจากนั้นเนี่ยแหละครับคนที่ทำจะต้องรอรับผลกรรมจากสิ่งที่ตัวเองได้ทำไป
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญมากนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังฮะฟังให้เป็นอุทาหรณ์ฟังให้เป็นเรื่องเล่าก็แล้วกัน
โอ้โหคืนนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ
คุณสัยมนต์ดำแล้วมันฟังแล้วมันได้ข้อคิดอะไรเยอะแยะมากมาย ครับ
ค่ำคืนวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเราคุณเป้ขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณครับแจ๊ค และค่ำคืนวันนี้ครับสถานีผีดุของเราเวลาหมด
หมดเวลาครับวันศุกร์หน้าสี่ทุ่มตรงนะครับ
เราจะกลับมาล้อมวงในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญในธีมเดือนกันยายนนี้
เรื่องของคุณสัยมนต์ดำพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับ
ไทยรัฐที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับ
วันนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ
ฝันดีผีไม่หลอกทุกท่านครับ